กับการพิจารณาในวาระ สี่จุดสาม คือร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาล
ฉบับที่พศ เป็นการพิจารณาในวาระที่สองนะครับ
จะเริ่มตั้งแต่ชื่อร่างนะครับ
ท่านประธานกรรมาธิการพร้อมไหมครับพร้อมเชิญแถลงครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ผมนายสรวุฒิเนื่องจำนง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี
ในฐานะประธานกรรมธิการ ร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย

ตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า ครั้งที่ เก้า ครั้งที่ สิบเอ็ด
ได้ลงมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย
ฉบับที่พศ โดยคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ
ซึ่งมีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้เป็นผู้ร่วมเสนอกฎหมายฉบับนี้
รวมแปดฉบับ รวมทั้งที่ฉบับที่ประชาชนเสนอด้วย
และได้ตั้งกรรมธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณา
กำหนดการแปรยติภายในเจ็ดวัน โดยให้ถือเอาร่างพระราชบัญญัติ
ของคณะรัฐมนตรีเป็นหลักในการพิจารณานั้น
เหตุผลสำคัญในการแก้ไขพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งใช้บังคับอยู่ในขณะนี้
เนื่องด้วย พระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ใช้บังคับมาเป็นระยะเวลานาน
ทำให้บทบัญญัติบางประการไม่สอดคล้องกับพันธกรณีระหว่างประเทศ
จนเป็นเหตุให้มีการร้องเรียนจากมิตรประเทศว่า
ขัดต่อข้อกำหนดขององค์การการค้าโลก ตลอดจนบทบัญญัติของกฎหมายปัจจุบัน
ก่อให้เกิดปัญหาในทางปฏิบัติที่ทำให้การดำเนินงานของพระราชบัญญัตินี้
เป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพและไม่เอื้อต่อการส่งเสริม
และการสนับสนุนอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย
สมควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายดังกล่าว
เพื่อไม่ให้ขัดต่อพันธกรณีระหว่างประเทศ
และเพื่อประโยชน์ต่อชาวไร่ โรงงานน้ำตาลทราย
ผู้บริโภค และระบบเศรษฐกิจของประเทศ
และการบริหารจัดการเพื่อการพัฒนาระบบอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายนั้น
ประกอบกับสภาวะทางเศรษฐกิจและสังคมได้เปลี่ยนแปลงไป
การค้าการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
ได้พัฒนาและขยายตัวมากขึ้น
ทำให้มีความจำเป็นต้องปรับปรุงการดำเนินการ
เกี่ยวกับการบริหารจัดการอ้อยน้ำตาลทราย
เพื่อเป็นการคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของชาวไร่อ้อย

รวมทั้งปรับปรุงกลไกในการกำหนด
ให้สถาบันชาวไร่อ้อยให้มีประสิทธิภาพ

และมีความเข้มแข็งในการแข่งขันของประเทศ
โดยร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว

ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหา
และถ้อยคำในร่างพระราชบัญญัติ

ได้กรุณารับหลักการไว้ทั้งหมดแปดฉบับ

จึงขอเสนอร่างพระราชบัญญัติ
ตามที่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม
และข้อสังเกตของคณะกรรมการวิสามัญ

สภาผู้แทนรัศดรพิจารณาต่อไป

ในหน้าที่ หก มาตรา ยี่สิบเจ็ด

โดยขอตัดเครื่องหมายอัญประกาศออก
จึงขอเสนอร่างพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย

ให้ความเห็นในวาระสองและสามต่อไป

มีหนังสือขออนุญาตให้

ซึ่งเป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมธิการ

ชี้แจงนะครับเชิญคุณอำนวยเข้ามาครับ

ดำเนินการต่อเริ่มตั้งแต่ชื่อร่างนะครับ

คณะกรรมธิการเพิ่มขึ้นใหม่

และผู้แปรยติขอสงวน

ในมาตรา๒ทับ๑

มีกรรมธิการขอสงวนนะครับ

เชิญ ผู้ขอสงวนที่เป็นกรรมธิการก่อนครับ
เชิญครับ ครับกราบเรียน

ภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา

ผลพลอยได้ในมาตราสองทับหนึ่ง

ผลพลอยได้หมายความว่า
กากอ้อย กากน้ำตาล
และให้หมายความรวมถึง

ใดที่ได้จากการผลิตน้ำตาลทราย

ปัจจุบันพรบอ้อยน้ำตาลทราย

มีหลายบทบัญญัตินะครับ

และมีซึ่งทำให้

กับพันธกรณีระหว่างประเทศ

อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย

ไปแปรรูปในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง

กากน้ำตาลสามารถนำไปทำเป็น

นำไปผิดกระแสไฟฟ้าเยื่อกระดาษ
หรือบรรจุภัณฑ์ ดังนั้น
เพื่อรักษาผลประโยชน์และสร้างความเป็นธรรม

ผลพลอยได้ และให้นำมา
แบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างชาวไล่อ้อย

และน้ำตาลทรายเป็นผู้กำหนด

ร่างที่ทุกฝ่าย

ผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกพักเพื่อไทย

และเกษตรกรชาวไร่อ้อย

เห็นควรกำหนดให้ผลพลอยได้

และให้หมายความรวมถึงผลพลอยได้อื่นใด
ที่ได้จากการผลิตน้ำตาลทราย

ทุกพักการเมืองนะครับ

นำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกร

ก็ฝากท่านสมาชิกเห็นด้วยกับ
ในฐานะผู้สงวนคำแปรยติ

ขอผู้สงวนก่อนนะครับท่านเป็นผู้สงวนหรือเปล่าครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
กับผมเนกมนศักดิ์บัวงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดบุรีพรรคเพื่อไทยครับ ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการ
และขอสงวนความเห็นนี้ ตามที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปเบื้องต้นแล้ว
ต้องกลับเรียนว่าวันนี้เนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ซึ่งได้การก่อสร้าง โรงงานอุตสาหกรรมซึ่งหลายปีแล้ว
คุ้มทุนแล้ว ในขณะเดียวกันพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย
นะครับ ต้องลงทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงทุนไปนั้น
ท่านประธานที่เคารพครับ ต้องเรียนว่าถ้าปีใด
ฝนแรงเกษตรกรเนี่ยจะต้อง สูญเสียหายทั้งหมด
โรงงานก็ไม่เสียหายด้วย ดังนั้นผมขอสนับสนุนว่า
ควรจะแก้ไขตามที่ท่านโกศลภักดิ์เพื่อไทยได้นำเสนอไปแล้วนั้น
ก็อยากจะกราบเรียนวิงวอนท่านสมาชิกสภาผู้แทนรทุกท่าน
ช่วยสนับสนุน การสงวนคำแปรยตินี้
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องชาวไร่อ้อย
แต่ประธานที่เคารพครับ ปีใดฝนแรง ไม่สามารถดำเนินการได้
นั้นชาวไร่อ้อยตกเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว
รถที่มีอยู่ก็ถูกยึดบ้านก็ถูกฟ้อง
ดังนั้นจึงกลับเรียนว่าอยากเห็นโรงงานอุตสาหกรรมได้แชร์
ผลประโยชน์ อย่างเป็นธรรม
และโดยเฉพาะยิ่งต้องกลับเรียนว่าที่ผ่านมาในฝ่าคณะกรรมธิการ
ต้องยอมรับความจริงว่า เจ็ดสิบ สามสิบ นั้นเนี่ยผมว่าโรงงานเอาเปรียบมากเกินไป
อยากเห็นมีการปรับใหม่ครับ แปดสิบ ยี่สิบ ครับ
อย่างนี้จึงถือว่าจะมีความเป็นธรรม
และโรงงานก็ไม่ได้สูญเสียอะไร

จนตกสภาพล้มละลายหนี้สินล้นพ้นตัวครับ
ก็กราบเรียนด้วยความเคารพ

ครับ ท่านอุบลศักดิ์ก็สนับสนุนใน คำสงวนของท่านนพดลนะครับ
มี ผู้ขอสงวนท่านใด ยังติดใจไหมครับ

ท่านกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมสมศักดิ์กุดเงิน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเศรษฐกิจไทย
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมเป็นคนหนึ่ง
เป็นกรรมการกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ด้วยความเคารพครับ
ขอสงวนความเห็น เอ่อแล้วก็แปรยติไว้ เอ่อ
มีข้อความสอดคล้องกับทางท่านโกศลปัทมะ ท่านอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม
โดยคำนิยามของว่าผลพลอยได้ ให้หมายความรวมถึงกากอ้อย
กากน้ำตาล และหมายความรวมถึงผลพลอยได้อื่น
ใดที่ได้จากการผลิตน้ำตาลทราย ท่านประธานที่เคารพครับ
ชาวไร่อ้อย ปลูกอ้อย เมื่อเข้าสู่โรงงานแล้ว
เมื่อก่อน กากอ้อยก็ดี กากน้ำตาลก็ดี
อาจจะไม่มีราคาค่างวดอะไร แต่การต่อมาสิ่งต่างๆเหล่านี้
สามารถนำไปผลิตหลายสิ่งที่ก่อให้เกิด
รายได้มหาศาล เช่น เอากากอ้อย
ไปทำเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า โรงงานอ้อย
เกือบทุกแห่งมีรายได้ที่เกิดจากผลพลอยได้ดังกล่าวนี้
เป็นจำนวนมาก และเป็นผลกำไร
ในส่วนของกากน้ำตาลเองก็สามารถนำไปผลิตเอท
ได้ ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไป สิ่งต่างๆเหล่านี้
ชาวไร่อ้อย ที่ได้รับส่วนแบ่ง จากกติกาของอ้อยและน้ำตาลนั้น
ได้มีความเห็นตรงกันว่า เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้
มีราคามี ส่วนที่เป็นการเพิ่มรายได้ขึ้นมา
จึงควรที่จะได้นำมากลับมาเฉลี่ยแบ่งปันคืน
ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยด้วย ก็จะก่อให้เกิดความเป็นธรรม
จุดนี้จึงเป็นจุดแรกที่ต้องพูดว่า ผลพลอยได้ดังกล่าว
จะเป็นประตูเปิดไปสู่ความเป็นธรรมได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
บนพื้นฐานของเหตุของผลและความเป็นจริงณปัจจุบัน
สถานการณ์มันเปลี่ยน จึงควรที่จะนำสิ่งเหล่านี้
นะครับมาแบ่งปันมาแชร์ผลประโยชน์ให้กับพี่น้อง
เกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วย ส่วนกติกาจะเป็นเช่นไร
ก็สามารถที่ มี กฎหมายรองที่จะดูแลสิ่งเหล่านี้
ก่อให้เกิดความเป็นธรรมได้ เพราะฉะนั้นด้วยความเคารพ
จึงมีความเห็นว่าผลพลอยได้ดังกล่าวจึงควรที่จะ
ระบุให้ชัดเจนถึงกากอ้อยก็ดีกากน้ำตาลก็ดี
ให้อยู่ในคำนิยามดังกล่าวด้วย จึงให้ขอถือโอกาสนี้กลับเรียน
กรุณาพิจารณาให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย

ครับขอบคุณครับท่านประธาน เชิญครับ ไม่ได้เตรียมตัวเลย
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะสิริกัญญาตันสกุล
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
และก็ขออภิปรายในเรื่องนี้ในฐานะกรรมาธิการที่สงวนความเห็นไว้นะคะ
ว่าผลพลอยได้จำเป็นที่จะต้องรวมถึงกาบอ้อยด้วยนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกร่างพรบที่เสนอโดยภาคประชาชนและสส.
ระบุไว้อย่างชัดเจนทั้งเจ็ดร่างยกเว้นร่างของครม.
แต่สุดท้ายแล้วในชั้นกรรมาธิการนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะสู้ให้มีคำนี้
คำว่ากากอ้อยเนี่ยค่ะอยู่ใน มาตราสี่ในการแก้ไขในมาตราสองทับหนึ่งนี้
ถ้า ท่านประธานอาจจะพอจำได้นะคะว่ามีข่าวออกมาว่าโรงงานน้ำตาลนะคะ
ซึ่งได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลนี้ด้วย
ในฐานะคณะอนุกรรมาธิการไม่พอใจที่กรรมาธิการจะระบุผลพลอยได้
จากการผลิตน้ำตาลว่าเป็นกากอ้อยรวมอยู่ในนั้นด้วย รวมถึงกากตะกอนกรองด้วยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายได้ถอนตัวออกจากคณะอนุกรรมาธิการ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะกรรมาธิการก็ไม่ได้ระบุว่ากากอ้อยควรจะอยู่ในผลพลอยได้
มาวันนี้เราก็ต้องมาพูดกันให้ชัดเจนค่ะว่าทำไมกากอ้อยจึงควรที่จะอยู่ในผลพลอยได้
ซึ่งถ้าระบุไว้ในนี้แล้วก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะถูกนำไปคำนวณในราคา

ย้อนความก่อนนะคะว่าราคาอ้อยแตกต่างจากราคาของพืชเกษตรชนิดอื่น
เนื่องจากว่าราคาอ้อยจะถูกกำหนดโดยราคาน้ำตาลในตลาดโลก
บวกกับราคาของโมลาสหรือว่ากากน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าเราก็ทราบกันดีว่าในกระบวนการผลิตอ้อยและน้ำตาลเนี่ยมันมีผลพลอยได้อื่นๆออกมาอีก
แน่นอนว่าในบางผลพลอยได้เนี่ยบางผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ได้มีมูลค่าชัดเจน
หลุดมาออกมาจากการชะล้างอ้อยที่เข้าสู่กระบวนการผลิต
แต่ว่ากากอ้อยอะค่ะณวันนี้มีมูลค่าของตัวเอง
แล้วก็มีราคาตลาดที่ซื้อขายกันอย่างชัดเจน
ประมาณตันละ หนึ่งพัน บาท
โดยที่โรงงานต่างก็จะซื้อเอากากอ้อยจากโรงงานน้ำตาล
ไปเป็นชีวมวลก็ดีหรือว่าเอาไปเป็นไฟเบอร์ในการผลิตสินค้าอื่นๆก็ดี
ทำให้มีราคาในท้องตลาดมีการซื้อขายกันอย่างชัดเจน
และเมื่อผลผลิตใดมีมูลค่าสูงขึ้นจากการที่ สามารถนำไปผลิตสินค้าอื่นๆได้
มันก็สมควรที่จะทำให้ราคาของวัตถุดิบชนิดนั้นเนี่ยมีราคาสูงขึ้นด้วย
มันเป็นเรื่องตรงไปตรงมาที่สุด
แต่ดิฉันก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าทำไมกรรมาธิการถึงเลือกที่จะตัดเอาคำว่ากากอ้อยออกเพียงเพราะว่าต้องการที่จะเอาใจกลุ่มทุนโรงงานน้ำตาลหรือไม่นะคะ
วันนี้ดิฉันก็ต้องขอแรงจากเพื่อนสมาชิกนะคะเพื่อที่จะโหวตเพื่อนำความเป็นธรรมกลับคืนมาให้กากอ้อยได้ถูกระบุไว้เป็นผลพลอยได้
เพราะนี่จะเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ราคาอ้อยถูกกำหนดนอกเหนือจากราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกราคาโมลาสแล้วยังรวมถึงราคากากอ้อยที่มีการซื้อขายกันในตลาดในประเทศเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีเสียงของท่านสนับสนุน มาตรานี้ก็คงจะไม่ได้ถูกแก้ไขอีกครั้งหนึ่งและเราก็จะพลาดโอกาสสำคัญที่จะช่วยยกระดับ ชีวิตของเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
กรรม
มาธิการ ที่ขอสงวนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านสุรวิทย์ติดใจไหมครับ ท่านสุรวิทย์คนสมบูรณ์เชิญครับ

สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการ
ท่านประธานที่เคารพครับ เราทราบกันดีว่า
อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายนั้น แตกต่างจาก อุตสาหกรรม
หรือพืชอย่างอื่นที่มาอยู่ใน ความดูแล
รับผิดชอบของกระทรวงอุตสาหกรรม เป้าหมายที่เราได้ปรับปรุงแก้ไข
นอกจากเรื่องของการที่จะทำให้สอดคล้องกับแนวทางที่เป็นสากล
ที่เราได้เคยได้รับคำร้องเรียนนะครับหรือว่าจะคำขู่จากบางประเทศมาแล้วนะครับ
เราก็ปรับปรุงผมกราบเรียนว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น

มองเห็นระบบเศรษฐกิจของประเทศที่จะเกิดขึ้นที่จะต่อไปได้ดี จาก
อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ผู้ที่เกี่ยวข้องมากที่สุดก็คือ
พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะมีฐานะไม่ค่อยดี
แต่เป็นผู้ที่ผลิตอ้อย เพื่อเข้าสู่ โรงงานอ้อยนะครับ
ส่วนที่สองก็คือ ผู้ลงทุนหรือโรงงานอุตสาหกรรม
โรงงานอ้อยต่างโรงงานน้ำตาลต่าง
นั้นก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ในการผลิตเป็นน้ำตาลทราย
เปลี่ยนจากอ้อยเป็นน้ำตาลทรายและเรื่องของการจำหน่ายครับเรา
พิจารณาโดย ละเอียดรอบคอบเข้าใจนะครับ
ว่าเราต้องสนับสนุนดูแลพี่น้องเกษตรกร และเราก็จะต้องทำให้โรงงานน้ำตาล
ที่มีอยู่นั้นสามารถที่จะคงอยู่ได้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง อุตสาหกรรม
อ้อยและน้ำตาลทรายก็คงจะลำบากนะครับ ก็ อย่างไรก็ตาม
เท่าที่ผมได้ ศึกษาดูจากการลงพื้นที่หรือจากการสอบถามต่าง
ก็พบว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเป็นผู้ที่ลำบากฐานะต่าง
ก็ไม่ดีขึ้นจากต้นทุนการผลิตที่สูงนะครับ ก็ เดิมทีเดียวเราได้นำ เอาราคา
เราได้นำในเรื่องของราคาน้ำตาลในตลาดโลก ราคาน้ำตาลในประเทศ
จำหน่ายน้ำตาลเสร็จนำมารวมกันหักค่าใช้จ่ายที่โรงงานได้ใช้ไป
ก็มาคำนวณเป็นราคาน้ำตาลที่จำหน่าย ท่านประธานที่เคารพ
เดิมทีเดียวนั้นเราใช้ น้ำตาลทราย ราคาน้ำตาลทรายและมาบวกกับส่วนที่เป็นผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลทราย
ก็คือ โมลาสหรือกากน้ำตาล ในระยะแรกๆ
เราต้องได้กากอ้อยที่เป็นของเสียเป็นภาระกับโรงงาน
ในการที่จะนำไปกำจัดต่างๆ แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆสูงขึ้นมาก
กากอ้อยกลายเป็นของที่สามารถที่จะนำไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า
นำไปผลิตเป็นวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆได้ทำให้มีมูลค่าเกิดขึ้น
และในมูลค่าที่เกิดขึ้นนั้นในแต่ละปี เราคำนวณได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
จนถึง สามหมื่น ล้านบาท ก็มีแนวคิดที่ว่าเราจะช่วยแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ยากลำบาก
โดยจะนำกากอ้อยดังกล่าวนั้นมาคิดคำนวณรวมในการคำนวณค่าน้ำค่า
ราคาอ้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเบื้องต้นราคาขั้นสุดท้ายก็ตาม
ก็จะทำให้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น อีกถึงแม้จะไม่มากแต่ก็ยัง ประทังพอที่จะอยู่ได้
และโรงงานที่ได้ผลจากได้ผลประโยชน์จากการใช้กากอ้อยในการไปแปรรูปต่างๆนั้น
ก็คงจะกระทบไม่มากนัก ผมเชื่อว่ายังพอที่จะแบ่ง
ปันสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ เพราะฉะนั้นจึงขอ เรียนว่าในมาตรา สองจุดหนึ่ง นั้น
น่าจะต้องกำหนดให้ชัดเจนว่า ผลพลอยได้ดังกล่าวนั้นให้รวมถึง กากอ้อยด้วย
เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับถึงแม้จะกระทบทางด้านโรงงานไปบ้าง
แต่ผมเชื่อว่าโรงงานยังมีวิธีการอื่นๆที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับโดยสรุปแล้วผม
ให้ความเป็นธรรมทั้งพี่น้องเกษตรกร ให้ความเป็นธรรมทั้งโรงงาน
แต่ขอให้บรรจุ กากอ้อยลงไปในผลพลอยได้เพื่อนำมาคำนวณเป็นค่า
อ้อยในที่เราจะคำนวณกันต่อไปครับขอบคุณครับ

ชาดาเชิญครับ ครับ ขอบคุณครับท่านประธานผมชาดาไทเศษ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย
นะครับในฐานะของกรรมธิการเนื่องจาก ปัญหาของจริงจริง
ผมอยากจะบอกพี่น้องสมาชิกว่าคำว่าผลพลอยได้เนี่ย
ในกฎหมายฉบับเก่ามีอยู่แล้วครับ มีอยู่แล้วนะครับ
แต่ไม่มีการเอามาพิจารณามาคิดกันนะครับผมเองในฐานะที่เป็น
กอนอยู่สองสมัยแล้วก็เป็นนายกสมาคมชาวไร่อ้อย
กรณีของกากอ้อยเนี่ยนะครับมีเป็นผลพลอยได้เนี่ย
มีอยู่แล้วแต่ไม่มีการเอามาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
แล้วคำว่ากากอ้อย มันก็มีปัญหาครับเราต้องให้ความเป็นธรรม
ผมเองเรียนด้วยความเคารพว่าที่ผมแปรยติเนี่ย
ผมแปรยติว่า ให้ผลพลอยได้หมายความว่ากากอ้อย
กากน้ำตาลและให้หมายรวมถึงผลพลอยได้อื่นใด
ที่ได้จากการผลิตน้ำตาลทรายตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่
คณะกรรมการกำหนด ท่านสมาชิกครับ คณะกรรมการกำหนดนี่ก็
เป็นคณะกรรมการคือกอน ซึ่งมีจากสามฝ่าย
คือฝ่ายชาวไร่อ้อยฝ่ายโรงงานและก็ฝ่ายราชการประจำ
ในกรณีเราจะเอากากอ้อยมาอย่างเดียวเนี่ย แล้วเอามาคิดเนี่ยนะครับ
โรงงานที่เขา เอาไปทำไฟฟ้า ผมเรียนด้วยความเคารพว่าเขาก็
ลงทุนเราคงจะไปเอามาตรฐานเดียวกับโรงงานที่ไม่ได้ทำไฟฟ้า
คงไม่ได้ อ้อยหนึ่งตันมีกากอ้อยสองร้อยยี่สิบกิโล
ที่ว่าคิดประมาณตันละประมาณพันกว่าบาท
ตรงนี้เนี่ยครับมันต้องขึ้นเราต้องให้ความเป็นผมเอง
เรียนด้วยความเคารพว่าให้เป็นคณะกรรมการกำหนดเนี่ย
เพื่อให้มันเป็นความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แล้วในระบบของอ้อยเนี่ยนะครับ
ทำไมผมเรียนว่าทำไมกรรมาธิการ ทีแรกอ่า
หลายคนพูดว่าไม่พูดถึง ในระบบของอ้อยและน้ำตาลนั้น
มันยังมีผลประโยชน์อื่นใดอีกมากในเรื่องของนอกจากกฎหมาย
คำว่าเจ็ดสิบสามสิบไม่มีอยู่ในพรบเลยแม้แต่ข้อเดียว
แต่อยู่ที่คณะกรรมการกอนกำหนด ดังนั้นหลายอย่างเนี่ย
มันเป็นการซ่อนผลประโยชน์ที่มองไม่เห็น ยังมีเรื่องที่มากกว่ากากอ้อย
อีกเยอะแยะครับในระบบของการผลิตเราก็พยายามพูดคุยต่อรองเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับ พี่น้องชาวไร่อ้อยเพราะ
การจะดูเรื่องอ้อยต้องดูถึงหนึ่งชาวไร่อ้อย
สองโรงงานสามประชาชนผู้บริโภคอ้อย ผู้บริโภคน้ำตาล
เราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยอะไรก็ตามที่ทำให้เป็นประโยชน์
แล้วมีผลพลอยได้แล้วในเรื่องตัดเรื่องรายจ่ายของระบบออกมา
เราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนขึ้นราคาน้ำตาลให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้
สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ทราบว่า
ในระบบการส่งออก สินค้าที่ใช้น้ำตาล
สินค้าที่ใช้น้ำตาลส่งออก ในระบบซื้อน้ำตาลได้ถูกกว่า
ท้องตลาดหลายบาท ปีหนึ่งพันกว่าล้าน
ชาวไล่อ้อยต้องรับภาระทั้งทั้งที่น่าจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ดังนั้นผมถึงบอกว่าในเรื่องของอ้อยและน้ำตาลมันละเอียดอ่อนครับ
เราคงจะไปชี้ประเด็นใดชี้ประเด็นหนึ่งไม่ได้
แต่ให้ยืนอยู่บนพื้นฐานคือ ผลประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่อ้อย
และให้ความเป็นธรรมกับโรงงานและพี่น้องประชาชนผู้บริโภคน้ำตาล
ผมเรียนด้วยความเคารพผมจึงแปรยติตรงนี้ไว้
นะครับแล้วมีคำว่าแล้วแต่คณะกรรมการกำหนด
นั่นคือเป็นการบีบที่คุณจะต้องหยิบเอามาพิจารณา
ซึ่งคณะกรรมการก็คือสามฝ่าย ตัวแทนจากสามฝ่ายที่จะต้องไปคุยกัน
ถ้าเราบอกมันเขียนไว้นานแล้วครับสามสิบกว่าปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
คำว่าผลพลอยได้ในกฎหมายเก่านะครับมันครอบคลุมหมดเลยครับ
ที่เรากำลังพูดกันถึงวันนี้แต่เขาไม่ทำ
ถ้าเราจะทำแบบเก่าอีกไม่มีคำว่าคณะกรรมการกำหนด
ไม่มีสิ่งที่ต่อรองออกมามันก็คืออะไรครับ
เขาก็ไม่ทำได้ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ
ผมถึงบอกว่าบางเรื่องผมเห็นใจท่านประธาน
และเห็นใจคณะกรรมธิการที่ทำงานเรื่องนี้
มีการเรารอให้เข้าตั้งแต่สมัยประชุมที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เข้า
คนที่จะเจรจาต่อรองกับเราก็ไม่ยอมเจรจาด้วย
เพราะเห็นว่า โอ๊ยสภาคงยุบก่อนที่จะกลับมาเปิดประชุมสมัยนี้นะครับ
ก็นับว่าเป็นบุญของชาวไร่อ้อยนะครับผมก็เรียนท่านประธานให้ทราบ

ครับผู้ขอสงวนความเห็น ครบทุกท่านแล้วนะครับ
ท่านสมาชิกประสงค์จะอภิปรายอยู่สองสามท่านครับ
เชิญท่านแรกก่อนครับท่านวีรกรครับ
ท่าน ฤทธกรยังเดินมาไม่ทันนะครับ

ครับ ท่านประธานที่เคารพผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ในมาตราสองทับหนึ่ง
กรรมาธิการเพิ่มขึ้นใหม่ แล้วมีกรรมาธิการเสียงส่วนน้อย
สงวนคำแปรยติไว้ ผมมีคำถามไปยังกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่
ว่าทำไมครับทำไมท่านไม่ยอมรับความจริง
ท่านประธานครับท่านคงจะทราบ เวลาผลิตน้ำตาลน่ะ
ทราบเหมือนชาวบ้านชาวไร่อ้อย หรือชาวบ้านรู้นะครับ
ว่ากรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ย ยอมเขียนคำจำกัดความ
เฉพาะประโยชน์จากน้ำอ้อยและน้ำตาล วันนี้กรรมาธิการเสียงส่วนน้อย
ซึ่งผมเห็นด้วย ว่าให้เอาผลพลอยได้เนี่ย
มาจัดสรร รายได้ ท่านประธานครับ เวลาเขาหีบอ้อยเนี่ย
มันก็จะมีกากอ้อย กากอ้อยก็หมายถึงต้นอ้อย
ที่เขาหีบเอาน้ำตาลเอาน้ำอ้อยแล้ว เวลานี้
ผมยกตัวอย่างให้ท่านประธานทราบนะครับ ที่จังหวัดอุดร มีโรงงานน้ำตาล
หนึ่งอยู่อำเภอหนองหานสองกุมภาปี สามโนนสะอาดสี่บ้านผือ
ชื่ออำเภอนะครับห้าอำเภอวังสามหมอ ท่านประธานครับ
เฉพาะโรงงานเดียวที่อยู่อำเภอหนองหานเนี่ย เอาเฉพาะกากอ้อย ไปผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ปีหนึ่ง เดิมนี่เก้าเมกะวัตต์ ต่อมาขยายเป็นสิบห้าเมกะวัตต์เมื่อสามปีที่แล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ มูลค่าจากกากอ้อยเป็นรายได้มหาศาล
ซึ่งกรรมธิการบางท่านพูดถึงทั้งประเทศเนี่ยสองหมื่นถึงสามหมื่นล้าน
ทำไมครับ กรรมาธิการเสียงส่วนข้างมาก

ว่ากำหนดเรื่องนี้ให้แบ่งผลประโยชน์ให้แก่ชาวไร่อ้อยด้วย
มันมองไม่เห็นเหรอ ผมไม่เชื่อ
มีผลประโยชน์อะไรที่ท่านบังตาท่านอยู่
ทำไมอะ ทำไมท่านเป็นเสียงส่วนใหญ่ของสภาแห่งนี้
เป็นตัวแทนประชาชน ผลประโยชน์เรื่องนี้
แบ่งให้ประชาชนทำไมท่านมืดบอด แล้วมองไม่เห็น
แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลา ไปผลิตเป็นน้ำตาลทราย
มันก็จะมีน้ำเขาเรียกว่ากากน้ำตาล
กากน้ำตาลวันนี้มีการตั้งขายอยู่ทั่วประเทศ
ใช้ในงานเกษตรทั่วไป ทำจุลินทรีย์จากกากน้ำตาลทำอะไรหมด
แล้วก็มีรายละเอียดที่ไปทำมากกว่านี้
แล้วมีการขายกันเป็นอุตสาหกรรมทั่วประเทศ

แล้วทำไม กรรมธิการเสียงส่วนใหญ่
จึงไม่เห็นประโยชน์นี้ที่จะยกผลประโยชน์นี้ให้แก่ชาวไร่อ้อย
ท่านมีอะไรบังตาท่านอยู่
อะไรที่ทำให้ท่านมืดบอดผลประโยชน์เหรอ

ทำไมเรื่องเล็กอย่างนี้
เพื่อจะช่วยให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านทำไม่ได้
ถ้าทำไม่ได้หมายถึงสภาทั้งหมดนี้ก็จะ เอาตามท่านใช่ไหม
ผมวิงวอนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อย่าเอาตามกรรมาธิการ

เรื่องแค่ว่ากากอ้อย
เขาไปทำโรงไฟฟ้ากำไรมหาศาล
ยังแบ่งให้ชาวไร่อ้อยไม่ได้
กากน้ำตาลขายเป็นอุตสาหกรรมใครก็รู้

ผลผลิตเหล่านี้มันมาจากอ้อยใช่ไหม
มาจากน้ำมือหยาดเหงื่อของเกษตรกรชาวไร่อ้อย

ทำไมกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่
มองไม่เห็นผลประโยชน์ของประชาชน
ผลประโยชน์อะไรบางตาท่าน
ผมกำลังกล่าวหาท่านว่า

ตามกรรมธิการเสียงข้างน้อยที่ยังเห็นอยู่
ขอขอบคุณกรรมธิการเสียงข้างน้อยจากทุกพัก

และเพื่อเกษตรกรชาวไร่อ้อย

กล่าวหากรรมธิการเสียงส่วนใหญ่

กล้าสาบานต่อสภานี้หรือไม่

ไม่ถูกแทรกแทรงจากผลประโยชน์

ท่านลุกขึ้นสาบานรายบุคคลเลย

เชิญท่านสุทินก่อนนะครับ

แล้วคณะกรรมธิการซึ่งไปจากพรรคเพื่อไทย
ก็ได้นำมารายงานต่อพัก อยู่ตลอด
เราก็ทราบดีครับว่าการแก้พรบฉบับนี้เนี่ย
มันมีเรื่องผลประโยชน์เป็นเรื่องหลัก

แต่ว่าแก้ตรงไหนแล้วจะทำให้
แก้อย่างไรจะให้ประโยชน์มันเป็นธรรม

โฟกัสที่จุดนี้ครับผมติดตามดู
เรื่องของการให้คำนิยามว่าผลพลอยได้

ในชั้นกรรมธิการก็ได้มีความพยายามที่จะ

ก็เชื่อว่ามีการล็อบบี้กันค่อนข้างหนักหน่วง
จบยังไงอันนี้น่าน่าติดตาม
สุดท้ายที่สุดเพื่อนสมาชิกก็ได้พูดกันไปแล้ว
ทั้งส่วนที่เป็นกรรมธิการเสียงข้างน้อยแล้วก็สมาชิกว่า
สิ่งซึ่งควรจะเป็นประโยชน์และเป็นธรรมที่สุด

คำนิยามของคำว่าผลพลอยได้เนี่ย
จะคิดในแง่ของภาษาธรรมดาเนี่ย
คำว่ากากอ้อยมันก็ต้องเป็นผลต่อเนื่องจากอ้อยนั่นแหละ
มันก็เป็นสัดส่วนและเป็นส่วนหนึ่งของอ้อย
มันจะแยกกากอ้อยทิ้งไปจากอ้อยมันก็

ที่ในเชิงของความน่าจะได้ซึ่งประโยชน์แบ่งกันเนี่ย
มันก็น่าจะต้องคิดว่า
เมื่อนำอ้อยมา ตามกระบวนการแล้วนี่
มันมีอะไรซึ่งมันเป็นผลต่อเนื่อง

แต่ไม่ได้หลับหูหลับตาว่าไปอคติกับทางโรงงานนะครับ
หรือท่านกรรมธิการชาดาท่านก็บอก

ไฟฟ้าเขาก็ต้องใช้ทุนผลิตอันนี้แน่นอน
ทุนผลิตเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับโรงงาน
แต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าของกากอ้อย

แต่มันจะต้องมีระบบที่มันต้องให้กัน
นี่มันคือการตัดผลประโยชน์
มันตัดสิ่งที่คนปลูกอ้อยควรจะได้

แน่นอนถ้ามันเสียประโยชน์ ที่ควรเขาจะพึงได้
ทีนี้มันสำคัญแค่ไหนนะกากอ้อย

ไฟฟ้า ผมก็ไปศึกษาแล้วในปีกหนึ่งที่กำลังศึกษาเรื่องการไฟฟ้า
พลังงานทดแทนเนี่ย ก็ได้ทราบข้อมูลและความจริงประการหนึ่งว่า
เราก็ชื่นชมกับทางโรงอ้อยว่า เอ๊ะเมื่อก่อนนี่รายได้หลัก
ก็แน่นอนมันก็คือการผลิตอ้อยผลิตน้ำตาล แต่วันนี้นี่หลายโรงงานเนี่ย
เริ่มเห็นรายได้หลัก มาจากโรงไฟฟ้านะ โรงไฟฟ้าประจำโรงงาน น้ำตาล
โรงงานอ้อยน้ำตาลอีก เป็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำ
ช่วยให้ธุรกิจโรงงานอ้อยนี่ ลืมตาอ้าปากแล้วก็มั่งมีสีสุขได้
นี่มันก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าแนวโน้มของโลกของประเทศ
เกี่ยวกับพลังงานทดแทนเนี่ยมันก็เป็นแนวโน้มที่มาแรง
แล้วก็เป็นที่ต้องพึ่งพิงอันนี้มันก็ต้องย่อมจะต้องมี
มูลค่าสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า
กากอ้อยนี่แหละคือตัวการสำคัญที่สุดที่จะต้องเอามาแบ่งกัน
มันไม่ใช่ผลพลอยได้ด้วยนะ ผมยังไม่อยากให้คิดว่าเป็นผลพลอยได้อะ
ผมยังคิดว่ามันเป็นรายได้เลยล่ะ เพราะต่อไปกากอ้อยมันไม่ใช่ผลพลอยได้หรอก
มันเป็นรายได้หลักด้วยของทั้งโรงงานและทั้งเกษตรกร
แต่ว่าเอามาแบ่งกันยังไงเท่านั้นแหละให้เป็นธรรม
เพราะฉะนั้นการจะตัดออกซะเลยนี่ผมเห็นว่าไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรอย่างยิ่ง
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยเนี่ย
เขียนใหม่แล้วบรรยัติให้กากอ้อยเป็นผลพลอยได้นี่ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้ว อย่าไปตัดเถอะครับ
ลำพังเพิ่มให้ทั้งกากอ้อยให้เนี่ย ผมก็เกษตรกร ผู้ปลูกอ้อยนี่
ยังจะเอาตัวไม่รอดนะ วันนี้ต้องไม่รู้กี่ค่าอะไรบ้าง
ที่มันพุ่งขึ้นไม่รู้เป็นเรื่องปุ๋ยซึ่งมันขึ้นร้อยสองร้อยเท่า
เยอะแยะเลย เพราะนั้นนี่ผมเห็นว่าการตัดเรื่องนี้ออกเนี่ย
ผมเห็นด้วยกับท่านขจิตนะ ว่า มีเจตนาอะไรหรือเปล่า
ถ้ามองไม่เห็นประโยชน์ตรงกากอ้อยนี่ไม่น่าจะใช่
มองว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเอาสนใจอย่ามาเถอะ
มันเรื่องไม่มีมูลค่าอะไรหรอกกากอ้อยเอามาเขียนให้มันลกเถอะ
เกษตรกรก็อย่าไปใส่ใจมันเถอะอย่าไปคำนวณเลยไม่น่าจะใช่
ท่านดูออก เอาเถอะครับ
ท่านกรรมาธิการเพื่อนกันเนี่ย
บอกว่าให้คณะกรรมการไปกำหนด ว่าอะไรเป็นอะไรกากอ้อยผลตอบแทนยังไงเนี่ย
ท่านชาดาเนี่ย ก็เป็นเจตนาดีของท่านนะ
แต่ถ้าไปถึงกรรมการอีกชั้นหนึ่ง
ผมก็ยังคิดว่าพลังหรืออำนาจต่อรองของเกษตรกรก็จะไม่สู้
สู้ไม่ได้หรอกในกรรมการชุดนั้น

ผมก็ไม่อยากจะตั้งความหวังไว้กับกรรมการชุดนั้น
เอาสภานี่แหละ เขียนให้เลย
สภานี้น่าจะเป็นตัวแทน ที่หลากหลาย
ที่น่าจะมีอำนาจพูดแทนเกษตรกร
แล้วก็พูดแทนโรงงานได้ดีที่สุด
ก็บรรจุมันแล้วก็ระบุมันไปจากที่นี่แหละให้มันจบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับกรรมธิการเสียงข้างน้อย
ให้ กากอ้อยนี่เป็นผลพลอยได้
ส่วนวันนี้ มันจะเป็นไปได้อย่างไรนี่
เราก็อยากจะพึ่งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่น้อยอะ
ท่านก็คงเห็นใจคนที่ลำบากกว่าคือเกษตรกร
แต่การจะลงมติตอนนี้ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมยังอยากจะให้อภิปรายกันจนจบครบถ้วนกระบวนความซะ
แล้วไปคิดกันดีๆซะสักคืนหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งแล้วมาลงมติกันครั้งหน้า
ซึ่งตอนนั้นเราจะได้ถี่ถ้วน
และเพื่อนสมาชิกก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
โดยสรุปก็คืออภิปรายให้จบแล้ว
อยากจะให้เลื่อนไปลงมติกันครั้งหน้า
ไม่ได้มีเจตนาจะถ่วงอะไรก็แล้วแต่ครับ
แต่คิดว่าน่าจะรอบครอบกว่าขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ท่านวีรกรเชิญ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผมวีรกรคำประกอบสมาชิกสภาพุทธแทนราษฎร
พลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์
ท่านประธานครับผมเป็นคนหนึ่งที่เสนอพระราชบัญญัติฉบับนี้

จริงไม่มีเจตนาจะแก้เรื่องอื่นเท่าไหร่ล่ะครับ
จริงเรื่องอื่นมันก็มีอยู่เช่น
ทำยังไงจะให้กรรมการสามารถประชุมได้
หากว่าขาดหรือไม่ครบองค์ประชุมอะไรทำนองนี้
แต่ว่าหลักสำคัญที่สุดที่เราขอแก้ไขก็คือ

ในเรื่องของนิยามคำว่าน้ำตาล

สำหรับท่านกรรมธิการคณะของเราเนี่ย

ทำไมใจแข็งจะบอกว่าใจร้าย
ที่ไม่ยอมช่วยพี่น้องเกษตรกรซึ่งเดือดร้อนมาก
ราคาอ้อยเนี่ยมัน มันแทบจะอยู่ไม่ได้

เมื่อสามปีก่อนหน้านี้
ราคาอ้อยมันขึ้นไปจนถึง
เราผลิตอ้อยได้จนถึง๑๓๕ล้านตันต่อปีนะครับ
จาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านตันเนี่ย
เชื่อไหมครับปีที่แล้วเหลือไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดสิบล้านตัน
สาเหตุสำคัญเนี่ยกรรมธิการก็คงทราบดีว่า
ชาวไล่อ้อยมันถอดใจกันทั้งประเทศแล้วครับ
ราคามันไม่สามารถที่จะผลิตได้อ้อยได้

ต้องขายรถเกี่ยวต้องขายสารพัดหมด

วันนี้สิ่งที่พวกเราขอกัน
โดยเฉพาะในเรื่องที่ผมเองเป็นกรรมธิการเป็นผู้ที่เสนอพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลเนี่ย
ผมขอแก้ไขเพียงว่าให้เพิ่มกากอ้อย
กากอ้อยหรือชานอ้อยที่เขาหีบแล้วเนี่ย
ตีเป็นมูลค่าเป็นผลพลอยได้

มันก็ไม่สามารถที่เพิ่มรายได้ใดให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย

ประธาน ก็ท่านประธานกรรมธิการนะครับท่านประธานต้นก็อาจจะบอกว่า
ราคาอ้อยมันขึ้นมาแล้ว
ปีที่ผ่านมานี้ขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขั้นต้น
หนึ่งเนี่ย ท่านประธานที่เคารพครับ
กับปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรีย
จากเจ็ดร้อยไปเป็น หนึ่งพันแปดร้อย และท่านประธานทราบไหมครับ
ถ้าเป็นราคานำเข้าวันนี้นะครับ สองพันสามร้อย บาทต่อตันเอ่อต่อต่อต่อกระสอบปุ๋ย
ปุ๋ยหนึ่งกระสอบจากเจ็ดร้อยขึ้นไปเป็น สองพันสามร้อย นะครับ
แล้วเกษตรกรชาวไล่อ้อยที่ไหนจะอยู่ได้
วันนี้ต้องเรียนกับท่านประธานว่าแม้ว่าจะตีราคาในส่วนของชานอ้อย
จะเป็นสองร้อยหรือสามร้อยบาทก็ตามแม้จะเล็กน้อยนะครับต่อตันเนี่ย
คูณเจ็ดสิบไปมันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปนะครับในอัตราเจ็ดสิบ สามสิบเนี่ย
มันก็จะได้ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทครับไม่ได้มากมายอะไร
สมมุติว่าร้อยนิดหน่อยเท่านั้นแหละครับ
นิดหน่อยเนี่ยมันก็ มันก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมันใจชื้นมาเยอะนะครับ
จากใจมันตายไปแล้วนะครับ
เลิกปลูกกันไปแล้วนะครับ
จากอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วจาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านตันเมื่อ สี่ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย
ล้านตันเหลือไม่ถึงเจ็ดสิบล้านตันนะฮะ
ล้านตันเหลือไม่ถึงเจ็ดสิบล้านตันในปีที่แล้วเนี่ย
ถ้ามันกำไรมันจะมันจะลดการปลูกไหมครับถามท่านประธานนะ
มันจะตายกันหมดแล้วนะครับชาวไล่อ้อย

ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย
แล้วขอเป็นกำลังใจให้ไปดนใจให้กรรมธิการแก้ไขให้ผมที
เอา กากอ้อยชานอ้อย เข้าไปอยู่ในผลพลอยได้
ในเรื่องของน้ำตาลเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์กลับมาสู่พี่น้องเกษตรกร
ก็คงไม่ขออะไรมากกว่านี้แหละครับ
ในข้ออื่นท่านจะแก้ไขปรับปรุง ที่แก้ไขมาแล้วผมไม่ติดใจเลย

ถ้าท่านประธานต้นนะครับ

พี่น้องชาวเกษตรกรท่านสรวุฒิเนื่องจำนงก็จะถูก
จาลึกไว้ในหัวใจของพี่น้องชาวไล่อ้อยทั้งประเทศไทย
ว่าท่านสรยุทธ์เนื่องจำนง นะครับ
ได้ทำหน้าที่ของความเป็นประธานและกรรมธิการทุกคนครับ
จะได้รับจาลึกอยู่ในหัวใจของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย
ถ้าหากท่านได้ช่วยตามที่ผมได้กราบเรียนขอร้องมาเนี่ยแหละครับ
ไม่พูดยาวแล้วครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ
สุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา
กับผม ในฐานะที่ เป็นผู้หนึ่งที่เสนอร่าง

โดยเป็นรองประธานกรรมธิการ
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตเรียนท่านประธาน
และที่ประชุมแห่งนี้ครับว่า
กระบวนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย

ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำ
เราท่องไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ
แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่
ไทยใครคนดี สยามเยือน ยาริชาติลี พระเลิมเทศไทยทวีวิชัยชโย
ประกอบไปด้วยท่านปรเมศ โพธารากุล
ท่านปรเมศในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย
ที่มีรายชื่อของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเสนอเข้าสู่ สภาชุดนี้
ในขณะเดียวกัน ขออนุญาตเอ่ยนามครับ ท่านชาดาไทเศษเนี่ย
เป็นกำลังสำคัญในที่ประชุมเลยครับ
จะถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ว่าได้
ดังนั้นครับเราจึงมีความเชื่อมั่นว่า
ร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับนี้เนี่ยนะครับ
จะออกมาเป็นไปตามความประสงค์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่เสนอพระราชบัญญัตินี้ด้วยกันทุกฉบับนะครับ
ที่มีคำว่ากากอ้อย
นี่คือวัตถุประสงค์หลัก ในการแก้ไขพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฉบับนี้ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเสียใจครับ
เสียใจต่อตัวเองครับ
จะเพิ่มคำว่ากากอ้อยเข้าไป แล้วไม่มีคำนี้อยู่ใน การแก้ไขครั้งนี้ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมเสียใจครับ
เสียใจว่าผมไม่ได้แปรยติเป็นผู้หนึ่งที่แปรยติ
คำว่ากากอ้อยหรือผลพลอยได้
เอาไว้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้
ดังนั้นครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะครับ
ที่ได้มีคำแปรยติและสงวนคำแปรยติ
คำว่าผลพลอยได้ ในเรื่องนี้ไว้
สองท่านที่อภิปรายไปแล้วเนี่ยนะครับ
เป็นการอภิปรายที่ได้เห็นภาพ
ของความสำคัญของคำว่ากากอ้อย

ไม่ว่าจะเป็นท่านชาดาไทเศษก็ดี
ออนุญาตเอ่ยนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และอีกท่านหนึ่งที่กรุณาให้เห็นภาพความสำคัญ
ของกากอ้อยได้อย่างชัดเจน
นั่นก็คือท่านสสพรรคก้าวไกลสิริกัญญาตันสกุลเมื่อสักครู่นี้

ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้
ผมยังไม่อยากให้เกิดความเสียใจกับท่านนะ

ความเสียใจของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย

ร่างพระราชบัญญัติสำคัญฉบับนี้

ทำไมไม่ยืนเคียงข้างพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย

ตำหนิผมในที่ประชุมเลยนะ
เพราะท่านรู้ว่า คนที่เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ก็คือเกษตรกรชาวไร่อ้อย
ดังนั้นครับ วันนี้ผมจึงกราบขอ
บรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ทรงเกียรตินะครับ
ได้โปรดเห็นแต่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย
ได้โปรดเห็นแก่การสงวนคำแปรยติในเรื่องนี้
โดยกรรมธิการเสียงข้างน้อยเนี่ยเอากลับมาเถอะครับ
เอาคำว่ากากอ้อยเอาคำว่าผลพลอยได้กลับมา
เห็นด้วยกับเสียงข้างน้อยเถอะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับท่านต่อไปครับพันตำรวจเอกทวีครับ

กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ

ผม ไม่ได้เป็นกรรมาธิการนะฮะ
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
โดยเฉพาะประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ย

ที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์
มีนักบัญชีที่มือหนึ่งของโลก

จนเสียชีวิตจนเป็นข่าวใหญ่โต
ผมจึงอยากจะมีส่วนร่วม
ในการสนับสนุน กรรมธิการเสียงข้างน้อย
ที่ให้เพิ่ม มาตรา
ให้เพิ่มมาตรายี่สิบเอ็ดทับทับสองนะฮะ

มาตราสอง ทับ หนึ่งนะครับ เรื่องผลพลอยได้
เนื่องจากในพรบอ้อยและน้ำตาล

แต่บอกว่าเป็นกากน้ำตาล
เราต้องการจะให้เพิ่มกากอ้อย

ผมก็อยากดูน้ำจิตน้ำใจของคนในสภา
วันนี้โรงงานน้ำตาล

มีไม่ถึงหกสิบโรงงาน
แต่ประชาชนที่เกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ย

พื้นที่มากกว่า สิบเอ็ด ล้านไร่

ก็คือเกษตรกรที่อยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลเนี่ย
เขาจะต้องได้รับมลพิษ

จาก กากอ้อย ที่ไปทำ
เกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าก็ดี
หรือไปทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็ดี
ผมยัง เห็นว่า เรื่องกากอ้อยเนี่ย
น่าจะเป็นสิทธิของชุมชน
เขาจะได้กำหนดตัวเอง
ไม่ใช่ว่ามีคนรวยกลุ่มหนึ่ง
เรายังเห็นเรื่องเศรษฐกิจ

เป็นเพียงที่อยู่ในชนบทเนี่ยเป็นคนไร้ค่า
คือยังมองเป็นเรื่องสัตว์เศรษฐกิจเกินไป
คือทำทำยังไงก็ได้ท่านไปดูเลย
บริษัทที่ เป็นโรงงานอ้อยเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็จะร่ำรวยต้น
แต่เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน
ดังนั้นผมจึงอยากให้มีข้อความอย่างที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อย
ได้ให้เติมผลพลอยได้ที่มีกากอ้อยเข้าไปครับ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ ทำยังให้กฎหมายฉบับนี้ มีความยุติธรรม
แล้วก็เราจะได้ช่วยเหลือเกษตรกร อาจจะมีประมาณ สามสี่ แสนครัวเรือน
ก็เป็นหลายล้านคนกับคนรวยหรือในทุน
ที่อยู่ใกล้กับรัฐบาลเพียงไม่ถึงหกสิบคน
ผมจึงอยากว่าเรื่องนี้จึงมีความสำคัญผมก็ขอวิงวอนนะครับ
สภาเราต้องเป็นสภาผู้แทนรัศดร ไม่ใช่เป็นสภาของรัฐบาล
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าจิตใจของคนเป็นรัฐบาลเนี่ย
จิตใจแคบไป มองเห็นประชาชนไม่มีค่า
ผมจึงสนับสนุนกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ให้มีผลพลอยได้
ให้เติม นอกจากกากอ้อยแล้วก็ให้เป็นเติม นอกจากกากน้ำตาลให้เป็นกากอ้อยเพิ่มไปด้วยครับ

ท่านต่อไปครับท่านองค์การชัยบุตรเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานกับผมองค์การชัยบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ครับท่านประธาน
ก่อนอื่น ผมเอง อภิปรายแลกเปลี่ยนในฐานะสมาชิกคนหนึ่ง
ที่เคยสัมผัส กับพี่น้องเกษตรกร ปลูกอ้อยแถวภาคอีสานมาเนิ่นนาน
นะครับ นานมาแล้วนะครับ เกษตรกรไร่อ้อย ไม่ว่าอยู่ภาคใด

มาช้านาน นะครับผมเองอดดีใจ ที่เห็นพรบตัวนี้เข้ามาในสภาและตั้งกรรมาธิการศึกษา
นะครับผมก็ไปบอกชาวบ้านว่าเออเรื่องนี้จะเข้าแล้ว
น่าจะมีข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะครับ อ่า
ผมมีความเห็นในมาตราสองทับหนึ่ง เรื่องผลพลอยได้ นะครับ
เมื่ออ่านดูคร่าวหรือเฉพาะสองทับหนึ่งผลพลอยได้เนี่ย
อ่าไม่ทราบว่ากรรมาธิการหรือผู้รู้ท่านใดได้ตีความว่ากรอบ อ่า
เริ่มจากที่ไหนเริ่มจากตรงไหนของกระบวนการผลิต
หรือจะไปอยู่ท้ายที่เป็นกากอ้อยและกากน้ำตาลแล้วนะครับ
แยกให้ชัดเจน ว่ามีอะไรมั่ง ที่ผ่านการผลิตจากโรงงานแล้ว
นะครับที่เป็นกากอ้อยที่เป็นชานอ้อยที่เป็นตะกอนดำ
นี่เป็นบ้านผมเรียกขี้พวนขี้ขาวขี้ดำเนี่ย
ประโยชน์ตรงนี้มากมายนะครับแต่ไม่มีผู้ใดเขียนลงไปเลย
เช่นกากน้ำตาลก็ยังไม่กล้าเขียนกากอ้อยยังไม่เขียนเลยเนี่ย
แล้วชาวบ้านจะได้ประโยชน์ยังไงนะครับลำพังสมาคมชาวไร่อ้อย
ที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศนี่ไม่สามารถที่จะต่อรองตรงนี้ได้
นานมาแล้ว ถ้าผู้แทนไม่พูดเรื่องนี้ตรงไปตรงมา
เกษตรกรจะพึ่งใครล่ะครับถ้าสภาเห็นด้วยกับกรรมาธิการ
นะครับ ต้องอายนะครับ เรามาเป็นผู้แทน
เราต้องพูดให้ชาวบ้านได้พึ่งได้ นะครับผมเห็นดีกับ
เห็นชอบกับกรรมธิการเสียงข้างน้อยนะครับถ้าท่านกรรมธิการ
นะครับจะกรุณาเพิ่มเพิ่มและบอกสัดส่วนให้ด้วย
กำหนดลงไปเลยนะครับ ชาวบ้านก็จะได้รู้ว่าเขาจะได้เท่าไหร่
นะครับโควต้าหนึ่งมีกี่ไร่มีอะไรมั่ง
เขาจะได้รู้ว่าเขาได้สัดส่วนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในองค์การขายอ้อยปีนี้
ได้พันตันนะครับ ผลพลอยได้ของการจะได้เท่าไหร่
น่าจะคำนวณได้ซึ่งมันต่างกับกับค่าความหวาน
หวานมากก็ได้มากอะ ซี ซี เอ ถ้าหวานน้อยก็ได้น้อยนะ นะครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ
ที่เกษตรกรรอคอยความหวังอยู่ ถ้าสภาแห่งนี้เห็นด้วยกับ
กรรมธิการนะครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ
วิงวอนนะครับว่า ผู้แทนที่มาจากชาวบ้านอย่างผมเนี่ย
นะครับ ช่วยอภิปรายหน่อย นะครับ เพิ่มเติมให้กันหน่อย
นะครับเพราะว่าชาวบ้านเขารออยู่นะครับผมเองก็มีเพื่อนหลายหลายท่าน
ที่อยู่กับอ้อย ก็มาหาผมว่าผู้แทน ผมติดหนี้โรงงานจะยึดหมดแล้ว
ที่ไร่ที่นารถสิบล้อรถพ่วงรถพ่วงพวกนี้ก็มาจากโรงงานนั้น
นะขายอ้อยได้ก็ส่งเขาส่งเขานะครับทุกวันนี้ปุ๋ยก็ขึ้น
นะครับลำพังราคาอ้อยราคาเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับ
ถ้าตรงนี้ไม่เป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรที่เป็นผลพลอยได้เนี่ย
มันไม่ได้นะฮะมันต้องได้เพราะเอาเปรียบมานานแล้ว
ห้าสิบกว่าปีมานี้ชาวบ้านเสียเปรียบตรงนี้มากมายเลยแล้ว
กลุ่มโรงงานก็ได้ประโยชน์มากมายด้วย คืนให้เกษตรกรเถอะครับ คืนให้เขา
เขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือ เงินส่วนนี้จะได้ไปส่ง นะครับ
ใช้หนี้ต่างๆที่เขามีภาระอยู่ขอบคุณมากครับท่านประธาน ขอท่านสมาชิกอีกท่านท่านสุดท้ายก็พอแล้วมั้งครับ จะได้ให้กรรมาธิการ

สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
ผมขออนุญาตที่จะอภิปราย ในมาตราสองทับหนึ่ง
ในความหมายของผลพลอยได้ครับท่านประธาน
ผลพลอยได้ตรงนี้ผมขออนุญาตเรียนกับท่านประธานว่า
จริงแล้วคือทุกอย่างนอกเหนือจากน้ำตาล

ไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาลกากอ้อยหรืออะไรก็แล้วแต่
ทำไมผมจึงพูดเช่นนั้นครับท่านประธานครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านสุธินคลังแสงนะครับ
ที่ผมอยากจะขออนุญาตขยายความที่ท่านได้พูดเมื่อสักครู่ว่า
วันนี้ กากหรือชานอ้อย
ได้มาใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า
แล้วก็มีรายได้ซึ่งแทบจะเป็นรายได้หลักของโรงงานน้ำตาลไปแล้ว

ตรงนี้เป็นความคิดที่สำคัญมาก
และผมอยากจะขออนุญาตที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า
วันนี้ ที่เราเรียกว่าชานอ้อยหรือกากอ้อยนั้น
ได้พบความจริงแล้วครับท่านประธาน
ขอความกรุณา กรรมธิการเสียงข้างมากกรุณาฟังนะครับ
ก็คือว่าวันนี้ชานอ้อย
เราค้นพบแล้วว่าประกอบด้วยไฟเบอร์
เมื่อเราแยกชานอ้อยตรงนี้ลงไปถึงระดับโมเลกุล

และไฟเบอร์นี้เป็นไฟเบอร์ที่พิเศษ
ไม่เหมือนกับอ้อยจากจากตอนใต้ของจีน
หรือจากเวียดนามหรือจากพม่า
เพราะพันธุ์อ้อยของประเทศไทย
เป็นพันธุ์อ้อยที่มีเส้นไฟเบอร์ที่ยาวกว่า
ไฟเบอร์ของพันอ้อยในทุกๆชาติของอาเซียนนี้
ตรงนี้เป็นเรื่องใหม่เป็นการค้นพบใหม่ครับท่านประธานครับ
วันนี้เราสามารถที่จะนำไฟเบอร์ของชานอ้อยนี้
มาประกอบกันใหม่เป็นผ้าไหมครับท่านประธานครับ
สิ่งที่เราเผาทำไฟฟ้าเรากำลังเผาผ้าไหม
ให้เป็นกระแสไฟฟ้านะครับท่านประธานครับ

เมื่อเรานำผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีขั้นสูง
ไปช่วยเกษตรกร และทำให้ชานอ้อยนั้น
กลายเป็นผ้าไหมราคาเม็ดละหลายพันบาท
พรบนี้อาจจะต้องกลับมาแก้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า

แต่ชานอ้อยเป็นรายได้หลัก
ตรงนี้เป็นความรู้ใหม่

เพราะผมมีเพื่อนเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวจีน
เขามาประเทศไทยเมื่อห้าปีที่แล้วครับท่านประธาน
แล้วมาหาผมบอกว่าอาจารย์กนก ช่วยพาผมไปดูโรงน้ำตาล
ผมพาไปครับที่ภาคอีสาน
แล้วเขาก็บอกว่าขอซื้อโรงน้ำตาลนี้ได้หรือไม่
ผมก็ถามว่าประเทศคุณไม่มีโรงผลิตน้ำตาลหรือ

เขาต้องการซื้อโรงน้ำตาลเพื่อเอาชานอ้อยไปทำผ้าไหม
และผมก็ถามเขาแล้วก็คำตอบคือ
สิ่งที่ผมเล่าให้ท่านประธานฟังเมื่อสักครู่นี้
นี่คือความรู้ใหม่ครับท่านประธานครับ
ผมไม่อยากเห็นพี่น้องเกษตรกร
ซึ่งถูกเอาเปรียบมาเป็นเวลาหลายสิบปี
ด้วยความไม่รู้ของตนเองครับท่านประธาน
ไม่ใช่ความผิดของเกษตรกรเขาไม่รู้ครับ
แต่นักวิทยาศาสตร์ผู้ประกอบการ

และรู้ว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นมหาศาล
จากความรู้และวิทยาศาสตร์ขั้นสูง
ต้องแบ่งให้กับเกษตรกรได้รับประโยชน์ด้วย
นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็น
และควรจะเกิดขึ้นในการเมืองของประเทศไทย

ผมมีตัวอย่างเยอะมากนะครับท่านประธาน
ที่บริษัทธุรกิจเขามีความรู้มากมาย
แต่เขาไม่บอกเรานะครับ
แล้วก็เอาเปรียบด้วยการเอาผลประโยชน์เหล่านั้น

ผมเห็นตัวอย่างมากมายด้วยข้อจำกัดของเวลา

แต่ผมยืนยันกับท่านว่า
พบแล้วว่าชานอ้อยเป็นสารตั้งต้น
ของการทำผ้าไหมชนิดใหม่

และผมมั่นใจและเชื่อใจและรู้ด้วยว่า
นักวิทยาศาสตร์ไทยก็ทำได้ครับ

ผลประโยชน์นี้จะมหาศาลมาก

จะเพียงเพียงผลพลอยได้เท่านั้นครับท่านประธาน
ตรงนี้ผมอยากย้ำกับท่านประธานว่าอย่าหลงทางครับ
เราไม่ได้มาเถียงกันผลพลอยได้แบ่งกันกี่เปอร์เซ็นต์
แต่เรากำลังพูดถึงว่าศักยภาพของผลผลิตของอ้อยทั้งหมด
จะต้องแบ่งอย่างเป็นธรรม
เพื่อให้สังคมของเราลดความเหลื่อมล้ำ
ความยากความจนความรวยมันมีช่องว่างมาก
จนกระทั่งบ้านเมืองของเราเปราะบางและกำลังจะเสียหายแล้วครับท่านประธาน
ตรงนี้ผมจึงพูดด้วยความมั่นใจ
และไม่ต้องการที่จะให้เกษตรกรของเรา
ต้องสูญเสียโอกาสเพราะความไม่รู้
ถ้าเราหลอกเกษตรกรของเราต่อไป
ไม่ต้องทำเรื่องนี้เกษตรกรก็ไม่รู้หรอกครับ
แต่เมื่อเรารู้แล้วเราไม่พูดอันนั้นต่างหากที่เป็นความผิดของเรา
และผมตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้
จนกระทั่งผมได้ยินท่านสุธินคลังแสง
ผมก็บอกว่ากระหนก ถ้าคุณไม่พูดเรื่องนี้คือความไม่รับผิดชอบของคุณ
คุณมีคุณรู้เรื่องนี้แล้วทำไมคุณไม่พูดเพื่อรักษาประโยชน์ของชาวไร่อ้อย
ท่านประธานครับ ท่านเจ้าของโรงงานอ้อยครับ
เราไม่ได้ทำให้ท่านเสียประโยชน์เลยนะครับ

แล้วเราจะนำความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีขั้นสูง ไปทำนะครับ
แล้วแบ่งผลประโยชน์อย่างยุติธรรมประเทศของเราจะดีกว่านี้มาก
ผมรู้จักบริษัทที่ทำน้ำตาลขนาดใหญ่ผมรู้นะครับ
ตรงนี้เขากำลังทำไบโอพลาสติกครับท่านประธานครับ
แล้วไบโอพลาสติกตรงนี้ก็มาจากส่วนประกอบของอ้อย
ทำไมเราไม่พูดความจริงเรื่องเหล่านี้
ทำไมเก็บความลับทางธุรกิจเหล่านี้
เพื่อประโยชน์ของผู้ที่เป็นเจ้าของโรงงานแต่เพียงฝ่ายเดียว
พวกผมเป็นนักวิจัยมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์

พวกเราทนไม่ได้ครับที่จะเห็นการเอาเปรียบ
และทำให้สังคมของเราเหลื่อมล้ำและเกิดปัญหามากมายครับท่านประธาน
ด้วยความเคารพครับ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
สร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมได้
ขออย่างเดียวเท่านั้นขอใจผู้ที่เป็นเจ้าของโรงงาน
ให้คิดถึงประโยชน์ของเกษตรกรด้วย
แล้วเราโตด้วยกันโรงงานก็ได้ประโยชน์เพิ่ม

สังคมไทยก็จะได้มีความสันติสุขเสียทีครับท่านประธาน

มี ผู้สงวนคำแปรยติ
คือท่านเกียรติท่านจะใช้สิทธิ์ในการ
ในฐานะผู้สงวนคำแปรยตินะครับเชิญท่านเกียรติครับ
วันนี้ขอพูดในฐานะผู้สงวน

ผมอยากจะย้อนไปนิดหนึ่งครับผมสงวนในเรื่องผลพลอยได้
ว่าผลพลอยได้เนี่ยอะไรที่ทำเงินได้ต้องเอามาแบ่ง
หลักคิดมันง่ายมากเลยนะ อะไรที่นำไปใช้ไปขายเป็นรายได้
หรือใช้เองแล้วสร้างรายได้ รายได้ที่มาที่มีที่เกิดขึ้น
ต้องเอามาแบ่ง ถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ผล ผลผลิตภัณฑ์อื่นใด
หรือผลผลิตอื่นใดที่เกิดขึ้น แล้วทำเงินได้แต่ไม่เอามาแบ่ง
ขัดหลักการนะ ผิดหลักจริงๆ ทีนี้ ในช่วง สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับท่านประธาน ถ้าท่านประธานทราบ
ผมเชื่อว่าท่านประธานทราบดี โรงน้ำตาลเนี่ย ตอนนี้ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ผมจะไม่พูดซ้ำนะครับในเรื่องกาก หลายคนพูดไปแล้วเห็นด้วยเห็นตรงกัน
แต่ท่านประธานทราบไหมครับน้ำเสียที่มาจากโรงงานน้ำตาลเนี่ย
ซื้อขายกันนะครับ เป็นเงินนะเป็นเงินเป็นทองนะครับ
แล้วจะบอกว่า พอขายตรงนี้ได้ไม่เอามาแบ่งเนี่ย มันจะได้ไหมครับท่านประธาน
ผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเราเขียนกฎหมายอย่างนั้นไม่เป็นธรรม
ที่ผมสงวนคำแปรยติผมเสนอถ้อยคำอย่างนี้ฮะ
ง่ายๆสั้นๆชัดๆเลยนะครับผลพลอยได้ให้หมายความว่า
กากอ้อย กากน้ำตาล และให้หมายความรวมถึงผลพลอยได้อื่นใดที่ได้จากกระบวนการผลิต
อันนี้ทำไมถึงเขียนอย่างนี้ให้โมเมกันไม่ได้นะฮะ
เพราะเดิมเขียนไว้แค่ว่าได้จากการผลิต
ผมเติมเข้าไปเพื่อให้ละเอียดถี่ถ้วน เบี้ยวกันไม่ได้
อะไรก็แล้วแต่ที่ได้จากกระบวนการผลิต อ้อยและน้ำตาล ต้องเอามาแบ่ง
และ ผลิตภัณฑ์อื่น ผมเปิดช่องไว้ด้วยนะครับ
ที่คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายกำหนด
คือถ้าเขียนวันนี้แล้วมันยังรวมไม่ครบเนี่ย
ยังมีช่องให้กรรมการสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายที่เราเขียนปรับปรุงไปเนี่ยครับ
ให้สามารถนำมาใช้เป็นผลพลอยได้ที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะเป็นส่วนแบ่ง
ระหว่างเกษตรกรกับโรงงาน อันนี้ก็ครบถ้วนนะฮะ
แต่ผมอยากเรียนนะครับ หลักคิดเดิม เราต้องไม่ไม่หลงประเด็นนะครับ
บางครั้งเราเราเราคิดไว้อย่างหนึ่งพอเราไปแก้แก้แก้แก้แก้ลืมครับว่าหลักคืออะไร
หลักเนี่ยปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะครับอะไรที่สร้างรายได้ได้
อะไรที่ขายได้ต้องแบ่ง วันนี้ถ้าเราออกกฎหมายไป
แล้ว ขาดบางส่วนไป ที่สร้างรายได้ได้แล้วไม่ยอมให้มีการมาแบ่ง
กฎหมายนี้ไม่ถูกครับ หลักนี้โดนละเลย
และเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นกับ เกษตรกรหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการเอง
อันนี้นะครับผมอยากเน้นนะครับก็จะไม่พูดซ้ำในเรื่องกาก
เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกอย่างที่สามารถนำมาใช้เป็น สร้างรายได้
หรือเป็นวัตถุดิบสำหรับกระบวนการผลิตของโรงงานประเภทอื่นที่
อย่างผมยกตัวอย่างที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมเลยนะครับมีโรงงานหลายโรงงานในอีสาน
ณวันนี้ครับ ขายน้ำเสียที่ออกจากโรงงานผลิตน้ำตาล
อันนี้ก็เป็นก่อเป็นกรรมนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็รับซื้อ อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องไม่ให้การเขียนกฎหมายของเราตกหล่น
ก็ฝากประเด็นนี้ครับให้ทุกท่านช่วยกันพิจารณาครับ
ผมคิดว่าไหนเห็นตรงกันหมดแล้วนะครับว่า
จะต้องปรับปรุง กรรมาธิการเสียงข้างมากคง ร่างของท่านคงไปไม่ได้ครับ
ก็ปรับปรุงให้ครบถ้วนและไม่มีสิ่งใดตกหล่น
หรือถ้าวันนี้ยังคาดคิดไม่ถึง ก็มีช่องเพื่อให้กรรมการสามารถกำหนดเพิ่มเติมได้

ครับเนื่องจากมีท่านสมาชิก ที่ไม่ได้เป็นผู้ขอสงวน ความเห็น
ไม่ได้ขอสงวนคำแปรยติ จะขออนุญาตอภิปราย อีกสามท่าน นะครับ

ยังมีความประสงค์จะอภิปรายอยู่ไหมครับทั้งสามท่าน

ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษ
ษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
ผมมีความจำเป็นจะต้องอภิปรายในคำนิยามฉบับนี้ บ้านผมสกลนคร
ปลูกอ้อยนับเป็นพันไร่ เพราะฉะนั้นผมไม่พูดไม่ได้ท่านประธาน
ผมต้องกลับเรียนประธานอย่างนี้ว่า ไม่มีเกษตรกรรายใดที่ร่ำรวยจากการปลูกอ้อย
แต่โรงงานร่ำรวย อันนี้คือประเด็น เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมต้องอภิปรายในคำนิยาม
คำว่าน้ำตาลตรงนี้เป็นผลพลอยได้เดิมทีเดียวมันมี
ผมก็ดูแล้วแต่เป็นการเขียนที่ไม่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับคณะกรรมธิการเสียงข้างน้อย
วันนี้ต้องมาขอให้กรรมธิการเสียงข้างน้อย ปรับกระบวนการ
เพราะผมบอกแล้วว่าประชาชนปลูกอ้อย
จะกี่ไร่ก็ตาม เขาก็มีชีวิตอยู่ในฐานะเกษตรกรเท่านั้น
ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ไม่เหมือนโรงงาน
ผมต้องกราบเรียนประธานว่า เกษตรกรก็คือเกษตรกรอยู่ดี
จะไปมีปลูกอ้อยปลูกข้าวอะไรก็แล้วแต่ดังนั้น
วันนี้มีโอกาสแล้วสภาร่างกฎหมาย ขอให้เห็นแก่พี่น้องประชาชน
อันนั้นคือประเด็น ผมฟังหลายท่านอภิปราย
ผมจึงเห็นว่าเกษตรกรนี่ รวยไม่ได้หรอก
ถ้าตราบใดสภาร่างกฎหมายยังเอื้อไปที่นายทุนท่านประธาน
ต้องดูแลประชาชน ผมเห็นหลายท่านโดยเฉพาะท่านเกียรติต้องเอ่ยนามท่าน
ผมไปดูในความหมายของคำจำกัดความของท่านแล้วดูมันเป็นประเด็น
ซึ่งคณะกรรมธิการเสียงส่วนใหญ่ต้องมาเอาประเด็นนี้ด้วย
หลายท่านก็เขียนดี แต่ปัญหาอยากจะให้มันละเอียด
ว่าคำว่า ผลพลอยได้ ผมอยากจะใช้คำว่าเป็นรายได้โดยซ้ำไป
เพราะปัจจุบันแต่ก่อนมันอาจจะไม่มีรายได้เหมือนทุกวันนี้
เพราะทุกวันนี้กากอ้อยก็ดีกากน้ำตาลก็ดี
มันเป็นรายได้มหาศาลของโรงงาน
เป็นรายได้ที่ต้องไปขายให้โรงงานไฟฟ้า
มันไม่เหมือนแต่เก่าท่านประธาน
ผมถึงกลับเรียนท่านประธานว่ายังไงก็ดี
ในสภาแห่งนี้ต้องมองไปที่ประชาชนเป็นหลัก

ผมเห็นผู้เสนอกฎหมายหลายท่านโดยเฉพาะวันนี้
มาจากตัวแทนประชาชนหมื่นกว่าแต้มแหละหมื่นกว่าเสียง
มันเป็นเสียงจากสวรรค์เหมือนกัน

ผมยืนยันว่าผมเห็นแล้วไม่สบายใจ
ที่สภาเราจะผ่านกฎหมายไปเอื้อในทุน
ต้องดูประชาชนเป็นหลัก
ผมพูดหลายครั้งหลายหนต้องยืนแบบนั้น อย่าเขียนกฎหมาย
วันนี้เราถือโอกาสมาให้สภาแห่งนี้พิจารณากฎหมายฉบับนี้
จำกัดความคำว่าผลพลอยได้ ผมจึงมองไปว่า นั่นคือรายได้ของประชาชน
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากเกินไปโรงงาน อย่างอื่นได้อยู่แล้ว เอาเปรียบอยู่แล้ว แค่เศษ ผมถือว่าเศษแล้วนะ เศษรายได้นี้ ก็อย่าไปเอามากมาย
แบ่งให้เจ้าของที่เขาปลูกเกือบตายมาพูดง่ายปลูกอ้อยนะ
เขาลำบากที่สุดแล้วทำไมไม่แบ่งให้เขา
ทำไมโรงงานโรงน้ำตาลจึงเอาไปแต่ผู้เดียว
อันนี้ผมจึงกลับเรียนท่านประธานว่า
ถ้าเราคิดในฐานะวันนี้ในสภาแห่งนี้
สอสอทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้คือตัวแทนประชาชน
แล้วทำไมจะไม่ดูแลประชาชน เราทำไมต้องไปดูแลนายทุนเท่านั้น
ท่านประธานครับไม่ว่ากากอ้อยก็ดีกากน้ำตาลก็ดี
มันเป็นรายได้ ซึ่งเขาปลูกมาแล้วเขาควรได้ด้วย
ความเป็นธรรมต้องเกิดขึ้น
ในยุคนี้อย่าให้มันไปละเลยจนลืมพวกเขา
บ้านผมผมไปดูเขาปลูกอ้อยแล้วท่านประธาน
ยากลำบากมาก ยากลำบากมาก
ไม่ยากแต่ปลูกนะท่านประธาน
ตอนเอาไปขายเนี่ยก็ยากเผื่อไปเลี้ยงคิวลงน้ำตาล
เพื่อจะได้ลงอ้อยนี่
มันเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับพี่น้องเกษตรกรคนปลูกอ้อย
แต่นอกจากลำบากในการต้องปลูกต้องส่งโรงงานแล้ว
ยังลำบากในการแบ่งรายได้ท่านประธาน
ผมจึงฝากประธานไปถึง
คณะกรรมการเสียงส่วนใหญ่ในวันนี้ว่า
ท่านอย่าเอาเปรียบท่านให้ความเมตตา
แก่เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยด้วย
ผมฟังหลายท่านพูดก็รู้สึกว่า
หลายท่านก็เห็นด้วยผมจึงค่อนข้าง
เอ๊ะมันอะไรมันเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้
ทำไมกรรมธิการส่วนใหญ่จึงไม่มองประชาชน
ทั้งที่ความจริงคณะกรรมธิการส่วนใหญ่
ก็มาจากประชาชนเป็นสอสอครับผมดูแล้ว
เป็นสสส่วนใหญ่แต่ถ้าไม่สอสอแล้วยังไม่มองประชาชน
แล้วจะไปมองที่ใครท่านประธานผมเท่านี้แหละครับ
เชิญท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล
ภักดีนฤนาถ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
อนุญาตครับในเรื่องของความเห็นของ การเสียงส่วนน้อยนะครับผม
ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขมาตราสองทับหนึ่ง
คำว่าผลพลอยได้ไม่ต้องพูดนะครับแต่ที่พูดพูดกันก็คือทางตรงนะครับ
ผมมีทางอ้อมด้วย ทางตรงแน่นอนครับท่านประธานครับ
กากอ้อยนะครับไม่ใช่ไปทำไฟเบอร์ทำเป็นไหมนะครับ
มันมีส่วนผสมอื่นนะครับที่กากหรือถ่านอ้อยเนี่ย
จะทำรับประโยชน์ได้นะครับโดยเฉพาะในอัตรา หนึ่งต่อห้า
ของการใช้ชานอ้อยที่เป็นตันจะเหลือเป็นกากอ้อยหรือชานอ้อย
นะจากต้นอ้อยนะครับ นั่นคือสิ่งที่จะเห็นพบว่าประโยชน์เนี่ย
มันจะมีในเรื่องของส่วนผสมของไม้อัดนะครับ
ไป คือทำวาลูวายูเอเตสนะครับคือหลังจากที่ เป็นชานอ้อย
ก็คือการเอาไปเผานะครับเพื่อสร้างพลังงาน นะครับ
ทดแทนในโรงงานไฟฟ้า แต่ถ้าติด คุณค่ามันลงไปนะครับ

สกัดออกมานะครับเพื่อสร้างเสื้อผ้า
องโพครับ เป็นการที่ชาวออสเตรเลียชื่อไมเคิลวันเล่นะครับมาตรวจสอบบัญชี พบอะไรครับ พบมูลค่าของทรัพย์สิน ที่ถูกปิดอยู่ในบัญชี
นี่ฮะจากผลพลอยได้ ของอ้อยต้นอ้อยนี่แหละครับ
ถึงเป็นเหตุของการฆาตกรรมครั้งนั้นเป็นคดีใหญ่พอสมควร
ทำให้เกิดความศึกษาถัดมาครับ นั่นคือทางอ้อม
มันก็จะไม่มีการ เผา นะครับไม่มีฆาตกรรมโกงกินกันอาชญากรรมไม่เกิด
แต่นี้มาดูครับท่านประธานครับ เมื่อเป็นกากน้ำตาลเนี่ยนะครับ
กากน้ำตาลเนี่ยฮะมันก็ยังทำให้ เกิดผลผลิตของกากน้ำตาลอีกมากมาย
ไม่ว่าจะไปทำปุ๋ย ไม่ว่าไปจะทำยีสต์ ไม่ว่าจะไปเป็นส่วนผสม อื่นๆนะครับ
แม้กระทั่งแอลกอฮอล์ครับที่เป็นสุรา เอทานอลก็เอามาผลิตเป็น แอลกอฮอล์ได้
ไซส์บนกากบน นะครับ กากล่าง นะครับ มี value added ในตัวของมัน มากมาย
ตรงนี้นะครับเป็นสินทรัพย์ที่คงรูปและแปรรูป
สมัยนี้ครับท่านประธานครับ มีนวัตกรรม
มาทำเสื้อผ้า อีกหน่อยเราอาจจะเห็นไฟเบอร์ที่เกิดจากต้นอ้อย
ที่เป็นกากใยเนี่ยครับถูกพัฒนาขึ้นมา
เป็นภาชนะนะครับ เป็นชามเป็นหม้อเป็นไห นะครับ
ที่มาทดแทนวัสดุอื่นๆนะครับที่มีการทำลายล้างโลกเช่นพลาสติกนะครับ
ผมเคย ทำบริษัทครับ ใช้ชานอ้อยครับเป็น ถ้วย
เอาชานอ้อยมาผลิตเป็นภาชนะใส่อาหาร
เอาชานอ้อยมาทำ วัตถุเกี่ยวเรื่องครัวเรือน
ที่เผาหรือสลายแบบรวดเร็ว
ไม่ทำให้เกิดการตกค้างของพลาสติกหรือสารเคมี
นี่คือจุดหนึ่งที่เป็นผลประโยชน์
ผมจึงน้อมอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
ไม่ว่าทางตรงนะครับที่เราจะได้ประโยชน์
ประโยชน์นี้คือผู้ปลูกนะครับไม่ใช่ในทุน
ท่านประธานครับผมเห็นด้วยกับการเสียงส่วนน้อยนะครับว่า
การที่จะ เปิดประเด็นของเรื่องผลพลอยได้เนี่ย
มันจะต้องตกทอดหรือเป็นทรัพย์สินของผู้ปลูก

และยาวไปถึงไม่ใช่ขายแค่น้ำตาล
ที่ ขูดออกเท่านั้นเอง
ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะต้องทำเป็นสัญญานะครับ การส่งถอด
รูปแบบของสัญญาที่เป็น
ผลพลอยได้ ซึ่งมันไม่ใช่ขยะครับท่านประธาน
เราจะคิดว่าเป็นขยะแบบสมัยก่อนเอาไปกองสุมสุมสุมสุมรูดออกมาแล้วจากเครื่อง
น้ำอ้อยแล้วก็เอาไปทิ้งกองไว้เฉยแล้วก็เผาทิ้ง
สลายกลายเป็นสตังค์ เป็นเม็ดเงิน ที่ชาวบ้าน
ที่ผู้คนในท้องไล่ท้องนาเกษตรกรเนี่ย
ได้ผลิต รัฐวิสาหกิจก็ดี เทศบาลก็ดี
ต้องไม่ปล่อยปะละเลยให้นายทุน เข้ามาโอบรับ
เอาสินค้าพวกนี้ไป นะครับท่านลองคิดดูครับท่านนายทุนฉลาดอีกครับ
ลงทุนอีกครับ เปิดโรงงานเนี่ยสร้อยลงไปเลยครับ
ก็เป็นต้นทุนที่ชาวบ้านต้องได้ครับท่านประธานครับ
ที่ให้เหตุผลในเรื่องของนิยามตรงนี้ครับ
เราควรจะดูแลเกษตรกร ทำให้ต้นอ้อยมีราคา
สูงกว่านี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ

กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ

ผู้แทนรัษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล

ผมไม่แปลกใจนะครับท่านประธานว่า
นะครับเกิดโรงงานน้ำตาล
นะครับโรงงานไฟฟ้าชีวมวลมากมาย
โดยเฉพาะในพื้นภาคพื้นอีสานนะครับ

ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น
นะครับรายได้ที่เกิดขึ้น
จากการใช้อ้อยนะครับ
จากการใช้อ้อยเพื่อที่จะผลิตเป็นน้ำตาล
หรือผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ย
มันมีผลประโยชน์มากมายมหาศาลมาก
มันก็เป็นตัวยืนยันนะครับว่า

มันสามารถที่จะทำให้
อุตสาหกรรมเนี่ยเจริญเติบโตไปได้
แต่มาดูที่เกษตรกรครับ

เรามีการขยายพื้นที่ปลูกอ้อย
นะครับ เกษตรกรหลายคนหลงเข้าไปอยู่ในวังวนของเกษตรพันธสัญญา
และเป็นเกษตรพันธสัญญาที่เสียเปรียบทุกประตู
เกษตรพันธสัญญาที่เสียเปรียบลูกประตู
เกษตรกรเนี่ยได้ส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรม
อย่างเปรียบกันไม่ได้เลยจากผลประโยชน์ที่เกิดจากการ
ที่มีการผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่เกิดจากการผลิตอ้อยและน้ำตาล
ผมจะไม่พูดถึงว่ามันจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ
ทั้งนี้เพราะคำว่าผลพลอยได้ ถูกดีดออกไปจาก
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ทั้งทั้งที่ชาวไร่อ้อยนะครับได้นะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย

กับการที่จะผลิตอ้อยได้สักลำหนึ่งได้สักตันหนึ่ง

แต่พอผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกลับเสียเปรียบนะครับ
กลับไม่ได้ นะครับ
รายได้บางส่วนสิ่งที่ควรจะได้บางส่วนก็หายไป นะครับ
ท่านประธานคงจำได้ว่าในวาระรับหลักการในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ
จะมีการพูดถึงผลพลอยได้อย่างเอิกกระเลิกอย่างกว้างขวางจากสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
ซึ่งพวกเราก็มีความมั่นใจว่า
คำว่าผลพลอยได้ นะครับ
มันจะขยายความไปถึงส่วนอื่นของอ้อย
แล้วผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรอย่างแน่นอน
แต่พอมาถึงขั้นกรรมธิการกับเรื่องนี้กลับหายไป
กลับไม่ได้รับการหยิบยกขึ้นมานะครับ

ดีนะครับว่ามีคณะกรรมธิการเสียงส่วนน้อย
ที่ไปสงวนคำแปรยติในเรื่องนี้ไว้นะครับ
สภาแห่งนี้คิดได้ นะครับ
ว่ามันมีรายได้ที่เกิดจากความ
องค์ความรู้จากเทคโนโลยีนะครับ
จากนวัตกรรมต่างๆที่จะทำอ้อยให้มันมีผลประโยชน์มากขึ้น
และผลประโยชน์ส่วนนั้นก็ไม่ควรจะตกอยู่กับ
โรงงานหรือทุนน้ำตาลแต่เพียงฝ่ายเดียว
มันจะต้องตกไปถึงเกษตรกร
ผู้ใช้แรงงานผู้ออกแรงด้วยนะครับ
ดังนั้นผมจึงรับไม่ได้ในการ
ในร่าง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่
จะไม่มีนิยามคำว่าผลพลอยได้
ดังนั้นผมจึงขอสนับสนุน คณะกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยนะครับ
ที่จะ ให้มีการบรรยัตินิยาม คำว่าผลพลอยได้
แล้วขยายความนะครับของคำว่าผลพลอยได้ไปถึงส่วนอื่นของอ้อย
ที่มันเป็นผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับการจัดสรรแบ่งปัน
ให้กับเกษตรกรอย่างเป็นธรรมด้วยขอบคุณครับท่านประธาน
มีท่านพิมพ์ระพี จะขออภิปรายด้วยนะครับ
คงจะเป็นท่านสุดท้ายแล้วมั้งครับ

จะได้ให้กรรมธิการตอบเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันพิมรพีพมิชาติกุลบัญชีรายชื่อ
พรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดกระบี่ค่ะ
สนับสนุนกรรมธิการเสียงข้างน้อยค่ะ
ปัญหาของผลพลอยได้ของสินค้าเกษตรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เพราะว่าที่ฉันกำลังเขียนพรบปาล์มเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเราจะเป็นโจทย์ปัญหาเดียวกัน
ถ้าเราสามารถ ให้คำกำจัดความและผลผลิตผลพลอยได้ได้อย่างเป็นธรรมเนี่ย
ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์อย่างชัดเจนมากขึ้น
เหมือนที่ท่านอาจารย์กนกพูดเรื่องของ เส้นไหมที่ทำได้ค่ะ
ท่านประธานคะมันอาจจะไปถึงขนาดว่าในอนาคตเนี่ย
ผลพลอยได้จะกลายเป็นรายได้ และน้ำตาลจะกลายเป็นผลพลอยได้ก็ได้
เพราะฉะนั้นการเขียนเอกสารตรงนี้นะคะก็ต้องระมัดระวัง

ยกตัวอย่างเช่นกากอ้อยที่เราต้องเอารถใส่ไกลๆๆไปหีบเป็นเป็นเป็นไฟฟ้าเนี่ย
เราอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ซึ่งการมีการบีบกากอ้อยเป็นไฟฟ้าและน้ำมันเช่นกัน
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยังมองไม่เห็นในอนาคตเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าดิฉันเชื่อว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลทางเทคโนโลยี
ในห้าปีสิบปีข้างหน้าจะสนับสนุนให้เราเขียนอย่างระมัดระวังมากๆ
อยมีปริมาณเกือบหนึ่งล้านไร่ที่เราทำกันในประเทศนะคะ
เงินที่เราจะได้จากต่างประเทศจากการที่เราสามารถปลดปล่อยออกซิเจนดีขึ้นมาให้กับโลก
วิธีการใดที่สามารถทำให้ คนไม่ต้องเผาอ้อยต่อไป
ซึ่งที่ฉันก็เชื่อว่าเกษตรกรมีความตั้งใจทำสิ่งดีนี้
เราต้องเปิดทางพวกนี้นะคะท่านประธานค่ะ

อาจจะมองกันคนละมุมเพียงแต่ว่าทุกคนก็ห่วงและรักชาวบ้านของตน
รงให้ประชาชนด้วย ถึงสนับสนุนว่าการเขียนพรบของอ้อยและน้ำตาลครั้งนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะจะเป็นตัวอย่างสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งจะส่งผลต่อพรบเป็นแนวคิดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปาล์มน้ำมันที่ฉันดูแลอยู่ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากท่านประธานค่ะขอบคุณค่ะ กรรมาธิการตอบครับ
เชิญครับ ครับท่านประธานผมกราบขออนุญาตท่านประธานให้ท่าน
อำนวยปฏิเสนะครับแล้วก็ท่านศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ ณ ระนองนะครับ
แล้วก็ท่านอื่นที่ประสงค์จะตอบนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะ
ผมจะใช้เวลาสั้นๆครับ ครับท่านอำนวยครับเชิญครับ ครับท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิก
ผู้ทรงเกียรติครับ กับผมชื่ออำนวยปฏิเสนะครับ
ได้มีส่วนในการ

จัดทำกฎหมายฉบับนั้นตั้งแต่สมัยแรกครั้งแรก
แล้วก็เป็นคนเดียวที่อยู่ใน อยู่ใน ในวงการอยู่ในขณะนี้นะครับ
ที่ เราได้เห็น ระบบการกำหนดราคาอ้อยของประเทศไทยเนี่ย

จึงได้มีแนวความคิดว่า ระบบคิดราคาอ้อยจะต้องเปลี่ยน
หรือแบ่งปันผลประโยชน์นะครับ
นั่นเราคิดกันเมื่อปี
กับยี่สิบห้านะครับ
ในขณะที่เราคิดตอนนั้นเนี่ย
เราก็คิดว่า ผลประโยชน์ที่จะได้จากการเอาอ้อยเข้ามาทำนั้น
ก็คือน้ำตาล
และก็ผลพลอยได้ ในกฎหมายฉบับนั้นนะครับ
ก็จึงได้เขียนอย่างที่ท่านสสธาดาได้พูดว่า
ได้เขียนไว้ ว่าในการแบ่งผลประโยชน์นั้นให้แบ่งทั้งน้ำตาลและผลพลอยได้
แล้วก็ผลพลอยได้คืออะไรก็เขียนไว้ ในกฎหมายฉบับนั้น
ด้วยว่าผลพลอยได้ก็คือสิ่งที่ได้จากกระบวนการผลิตของน้ำตาล
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าไอ้ผลพลอยได้
จะมาคิดอย่างไรจะคำนวณอย่างไรจะจัดการอย่างไร
นั้น ระบบ การ ทางเทคโนโลยี ระบบคิดระบบการคำนวณ
ข้อมูลมันยังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ เราจึงได้กำหนดมา
ในส่วนที่เป็นรายได้แล้วก็กากน้ำตาลและเรื่องอื่นตามมานะครับ

ระบบการกำหนดราคาอ้อยนี้มันไม่ได้หยุดนิ่ง นะครับ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเอาอะไรมาแบ่งกันอย่างเดียว
มันขึ้นอยู่กับสัดส่วนของการแบ่งกันด้วยว่าจะแบ่งกันด้วยสัดส่วนอะไร
เพราะฉะนั้นในปรัชญาหลัก ของการกำหนดราคาอ้อยแบบแบ่งรายได้นี้
จึงมีเรื่องสำคัญอยู่หนึ่งคือแบ่ง
อะไรบ้าง อันที่สองแบ่งกันด้วยสัดส่วนอะไร
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก่อนฉบับเก่านะครับก่อนจะออกมาเนี่ย
เราได้ตกลงกันระหว่างชาวไร่ กับโรงงานน้ำตาลกับทางราชการร่วมกัน
ว่า ให้ผลพลอยได้ทั้งหมดเนี่ยตกเป็นของโรงงาน
แล้วก็เอาน้ำตาลมาแบ่ง
และสัดส่วนนั้นคือ เจ็ดสิบ สามสิบ ตัวเลข เจ็ดสิบ สามสิบ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงสุด ในบรรดากระบวนการแบ่งรายได้ของอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลที่ผลิตจากอ้อยของโลก
สูงสุดเลยนะครับไม่มีประเทศไหนที่สูงเท่านี้
หลังจากนั้นขึ้นมา พัฒนาการของการคำนวณราคาอ้อยก็เริ่มเกิดขึ้นว่า
แทนที่จะเป็นจากน้ำตาลอย่างเดียวก็มีกากน้ำตาลเข้าไปด้วยนะครับ
เรามีบทบัญญัติย่อย นอกจากเรื่องว่าเอาอะไรมาแบ่งแล้วเนี่ย
เรายังมีข้อกำหนดที่เรียกว่าระเบียบคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย
ว่าด้วยการแบ่งสัดส่วนแบ่งรายได้ของอ้อยของชาวไร่กับน้ำตาล

สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์และโรงงานน้ำตาลจะได้กี่ เปอร์เซ็นต์
และมีคำนวณอะไรกันบ้างที่เป็นสูตรในการคำนวณราคาอ้อย
ดำเนินการอย่างนี้เรื่อยมาตลอดนะครับ
ผมก็อยากจะได้กราบเรียนอย่างนี้ว่า
ในการเจรจาในการพูดคุยกันนั้นเนี่ย
เราก็ใช้หลักของกฎหมายเก่า นะครับ
กฎหมายที่ระบุไว้ว่ามีผลพลอยได้
ประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ว่า ผลพลอยได้นั้นวันนี้เนี่ย
ในนิยาม กากอ้อยเป็นผลพลอยได้หรือไม่
คณะกรรมการกฤษฎิกาก็ยืนยันมาที่คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายว่า
กากอ้อยนั้นเป็นผลพลอยได้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าการตกลงที่จะแบ่งกันในสัดส่วนอะไรอย่างไร
เท่าไหร่นั้นยังไม่เป็นที่ยุติ
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทราย
ที่จะต้องพูดคุยกัน ให้มันเป็นที่ตกลงกันในแต่ละปี
และก็ได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่อย
ประเด็นที่ผมอยากจะได้กราบเรียนกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจในวันนี้
ก็คือว่า ประเด็น เรื่องที่ มีการแบ่งรายได้นั้นเนี่ย

ถามว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้ทำงานหนักไหม

เราเอาโมเดลของการแบ่งรายได้มาจากประเทศบราซิลมาศึกษา
เพราะบราซิลมาแบ่งทั้ง กากอ้อยกากน้ำตาล
ทั้งส่วนต่างที่เป็นผิดผลอะไรต่าง
เป็นทั้งที่เราเรียกกันว่าทั้งห่วงโซ่ของอุปทาน
เอาไปเอาไปรวมกันหมด
แต่สัดส่วนที่แบ่งกันนั้นมันไม่ใช่เจ็ดสิบกับสามสิบ
แต่วันนี้เราตกลงกันบอกว่าสัดส่วนให้คงไว้ที่ เจ็ดสิบ สามสิบ นะ
แล้วก็จะเอาชนิดอื่นเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย
เอาประเภทของผลิตภัณฑ์ที่จะเอามามาร่วมมากขึ้นเข้าไปอีกเนี่ย
มันก็ยังไม่เป็นที่ตกลงกัน
ผมเรียนด้วยความเคารพว่า
เราศึกษาเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง
ประเด็นที่อยากจะเรียนก็คือว่า
เราไม่ได้เอากากน้ำตาลเข้ากากน้ำตาลออกนะครับ
เป็นประเด็นที่ว่าในการคำนวณราคาอ้อยวันนี้เนี่ย
อยู่อย่างนี้อยู่อย่างเดิมเนี่ย
ก็สามารถที่จะนำเอาเข้ามาคำนวณได้
เพราะว่ามันอยู่ในแม่บท
ของกฎหมายอ้อยน้ำตาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว
แต่สิ่งที่เราได้คิดกันว่า
มันเป็นปัญหาในเชิงบริหาร
ผมกราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า
กรรมาธิการที่เข้ามาใน กลุ่มของภาคประชาชน
เป็นกรรมาธิการส่วนใหญ่เนี่ย
ที่เป็นผู้บริหารกฎหมายอ้อยน้ำตาลทรายปี
มาเกือบเกือบทั้งนั้น
มีท่าน ทางกองทุน ทางการควบคุมทางสำนักงานอ้อย

เราอยู่ในระบบการคำนวณราคาอ้อย
ด้วยระบบแบ่งผลประโยชน์ เจ็ดสิบ สามสิบ นี้มาตลอด
แล้วก็ได้มีการเพิ่มในส่วนที่เป็นรายได้
ในส่วนไหนเพิ่มเราก็เพิ่มกันมาเป็นระยะ

แต่ละปีก็ทำให้การคำนวณได้ราบรื่นมาเรื่อย
ประเด็นอย่างที่ผมได้กลับเรียนว่า
ที่เรายังไม่
กรรมาธิการเห็นว่ายังไม่ระบุนั้นเนี่ย
ถ้าไประบุแล้วมันก็จะไปโยงถึงว่า
และสัดส่วนที่จะระบุว่า

จะเป็นเจ็ดสิบสามสิบโดยเอา ผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่
ใส่เข้าไปเพิ่มขึ้นอย่างนั้นหรืออย่างไรก็ตกลงกันไม่ได้
เราก็เลยบอกเอาไว้อย่างนี้ก็ให้คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทราย
ได้เป็นผู้พิจารณานะครับในชั้นของความพยายามที่จะพูดคุยกัน
เพื่อให้ได้รายละเอียดในการคำนวณ ราคาอ้อยว่าสัดส่วนจะเป็นอะไรเป็นยังไงนั้นเนี่ย
เรายังตกลงกันไม่ได้ในในในชั้นกรรมาธิการ
เนื่องจากว่าในกรรมาธิการนั้น ไม่มีผู้แทนโรงงานน้ำตาลอยู่ในกรรมาธิการ
ก็เลยเป็นผิดกับร่างกฎหมายของปี
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นเรามีสัดส่วนกรรมาธิการทั้งตัวแทนชาวไร่ตัวแทนโรงงาน
ตัวแทนราชการและตัวแทนพรรคการเมืองอยู่โดยครบถ้วนในกฎหมายฉบับเก่านั้น

ท่านประธานก็กรุณาเชิญให้ฝ่ายโรงงานเข้ามาได้มามีส่วนให้ความคิดเห็นด้วย
แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีการพูดคุยกันลึกลงไปในรายละเอียดว่า
ถ้าเอาตัวนี้ใส่เข้ามาแล้วสัดส่วนมันจะเป็นอะไรเป็นอย่างไร
ก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทราย
ซึ่งเป็นผู้บริหารกฎหมายฉบับนี้ได้มีโอกาสไปทำ
ผมก็รู้สึกนะครับว่า ผมอยากจะยืนยันว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น
นะครับ การมาธิการไม่มีส่วนโน่นส่วนนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ผมในฐานะที่คลุกคลีอยู่ในวงการนี้มาเป็นเวลา สี่สิบห้าสิบ ปี
ได้ดูแลกฎหมายฉบับนี้มาตลอด
ก็เห็นว่าการพิจารณากฎหมายอ้อยน้ำตาลฉบับนี้เนี่ย
เป็นไปด้วยความความละเอียดเป็นไปด้วยการนึกถึง
การบริหารอุตสาหกรรมให้เป็นไปด้วยความราบรื่น
ผมเห็นใจท่านประธานมาก ในกรณีที่ต้องเผชิญกับ
เรื่องที่ฝ่ายโรงงานไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นกรรมการ
ก็มีการต่อต่อว่ามีการดำเนินการต่างอย่างที่ปรากฏกันอยู่นะครับ
ความพยายามที่จะพูดคุยกันเพื่อให้เกิดความปรองดอง
อุตสาหกรรมนี้ก็ทำได้เท่าที่ ทำเนี่ยนะครับ
ผมอยากจะกราบเรียนว่าการบริหารอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายนั้น
ข้างเดียวทำไม่ได้ ชาวไร่ทำไม่ได้โรงงานทำไม่ได้
ใครก็ไปเขียนคนเดียวทำไม่ได้นะครับ
มันจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกันทุกฝ่าย
ทั้งฝ่ายชาวไร่ฝ่ายโรงงานและฝ่ายราชการ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันถึงต้องมีการออกกฎหมายลูก
เป็นจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ ที่จะออกมา
และการบริหารนั้นมีคณะกรรมการที่อยู่ในชุดต่างๆเยอะ
ผมอยากจะกลับเรียนว่าถ้าเราอ่านกฎหมายฉบับนี้
ทั้งในส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติม และในส่วนที่เป็นกฎหมายแม่เก่าแล้วเนี่ย
เราจะเห็นว่าประเด็นที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติมีความห่วงใยว่า
ในขณะนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากรรมาธิการเอาตัวนี้ออกไป
แล้วก็กากอ้อยจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาในระบบการคำนวณราคาอ้อยเลย
อันนี้ไม่จริงครับ ไม่จริง
สามารถที่จะนำเข้ามาได้เพราะผลพลอยได้
มันรวมเอาสิ่งเหล่านี้ไว้เพียงแต่ว่าจะต้องเขียนให้ชัดเจน
ซึ่งถ้าเขียนให้ชัดเจนมันก็ต้องไประบุว่าและสัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับว่าเมื่อแบ่งตรงนี้แล้วจะเป็นอย่างไร เท่านั้นเองนะครับ
ผมอยากจะถือโอกาสนี้ได้ได้กราบเรียนว่าได้เห็นการทำงานของคณะกรรมาธิการชุดนี้แล้วก็
ก็ชื่นใจที่ได้มุ่งพยายามที่จะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี
ทำให้อุตสาหกรรม อ้อยกับน้ำตาลเดินไปด้วยกันทุกฝ่าย
ผมอยากจะเรียนว่าไปข้างเดียวไม่ได้หรอกครับถ้าบอกว่าฝ่ายโรงงานรวยข้างเดียว
ฝ่ายชาวไร่ไม่มีมันก็ไปไม่ได้ แล้วก็ความจริงปีนี้
อ้อยก็ได้เพิ่มขึ้นไป เก้าสิบ กว่าล้านตันนะครับ แล้วก็มีการประกันรายได้ในขณะนี้
ทางฝ่ายโรงงานก็มีความร่วมมือกันที่จะประกันราคาอ้อยให้ได้พันสองร้อยบาทนะครับต่อตันอ้อย
ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ ใช้กฎหมายอ้อยน้ำตาลปี สองพันห้าร้อยยี่
และก็กฎหมายใหม่ ที่เราได้ แก้ไขโดยเฉพาะยิ่งในหมวดที่เกี่ยวกับ กองทุนอ้อยน้ำตาลทราย

ก็จะทำให้การบริหารอุตสาหกรรมนี้เป็นไปด้วยความไล่เรื่อรื่น
และความมั่นคงยั่งยืนในอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย
ก็จะมีความเจริญก้าวหน้า
ท้ายที่สุดนี้ผมอยากจะกลับเรียนยืนยันกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า
การพินาของคณะกรรมาธิการนั้นไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นครับ

เชิญกรรมธิการ ดรวิโรจน์ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวิโรจน์ ณ ระนอง กรรมาธิการและรองประธานอนุกรรมาธิการนะครับ
ผมอยากก็อยากจะเรียนสักนิดนะฮะว่าผมเป็นกรรมาธิการที่ได้รับการเสนอชื่อมาจากพรรคก้าวไกลนะครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากคุณสสสิริกัญญาเพราะว่าเคยทำวิจัยร่วมกันหลังจากที่ คุณสิริกัญญากลับจาก ต่างประเทศใหม่ๆนะครับ
ซึ่งก็ทำวิจัยเรื่องอ้อย ซึ่งเราก็เคยได้รับผลงานของเราก็เคยได้รับรางวัลดีเด่นจากสภาวิจัยแห่งชาตินะครับ
จริงผมไม่ได้ตั้งใจจะมาพูดในในตอนนี้แหละครับเพราะว่ามีแปรยติเอาไว้นะครับ
แต่ว่าอยากจะมา แก้ความเข้าใจผิดผมผมมั่นใจว่าเป็นความเข้าใจผิดนะครับ
ของสมาชิกหลายท่านนะครับว่า กรรมาธิการ อาจจะเป็นเรียกว่าเสียงข้างมากหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ได้ให้ความสนใจกับ ความเป็นอยู่หรือผลประโยชน์ของชาวไร่อ้อยนะครับ
จริงแล้วเนี่ยโดยหลักคิดนะครับอย่างถ้าทางวิชาการเนี่ย
ราคาอ้อยก็ควรจะสะท้อนประโยชน์ต่างๆที่ได้จากการใช้อ้อยนะครับ
ท่านท่านเกียรติสิทธิอมรได้ได้พูดเอาไว้นะครับ
ซึ่งหลักการอันนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่ว่า
ถ้าอ้อยสมมุตินะฮะสามสิบปีที่แล้วเนี่ยอ้อยอาจจะผลิตน้ำตาลทรายดิบเป็นหลักนะฮะ
แต่ว่าสามสิบปีต่อมาอ้อยผลิตผลิตภัณฑ์อย่างอื่นมากขึ้นเนี่ย
อันนั้นมันก็ควรจะสะท้อนมาในราคาอ้อยด้วยนะครับ
ผมยกตัวอย่างนะฮะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย
ราคาซื้อข้าวฝักข้าวโพดเนี่ยก็จะสูงขึ้นทันทีนะครับ

ตรงที่ว่าถึงแม้เราจะมีระบบที่ดี
ในการที่จะทำให้โรงงานชาวไร่มาตั้งระบบแบ่งปันผลประโยชน์กันได้
แต่ระบบนั้นเนี่ยมันมีความตึงตัวนะฮะคือมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ในช่วงสามสิบปีสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา
นะครับเพราะฉะนั้นราคาอ้อยที่ผ่านมาเนี่ยจึงคำนวณจากตัวแปรไม่กี่ตัว
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นราคาน้ำตาลทรายดิบกับราคากากน้ำตาลหรือโมลาด
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมาธิการส่วนใหญ่ก็จริงๆแล้วก็มีความเห็นที่ค่อนข้างจะ พ้องกันตั้งแต่แรกนะ
ว่า ว่าจะปรับ เรื่องผลพลอยได้เนี่ยซึ่งผลพลอยได้อย่างที่ท่านอาจารย์อำนวยได้ได้เรียนไว้
ก็เป็นความจริงนะว่าผลพลอยได้ตาม ตามพรบเดิมเนี่ยมันรวมทุกอย่างอยู่แล้วนะ
ถ้าเราจะเอามาคิดแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยมันมันเอาทุกอย่างมามาคิดได้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าในอดีตมันไม่มีการนำมาคิด
นะครับเพราะฉะนั้นกรรมการกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยก็เห็นด้วยกับการที่จะ เติม โดยเฉพาะกากอ้อยเข้ามาในผลพลอยได้นะครับ
จากชาวไร่อ้อยซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า
ชาวไร่อ้อยเนี่ยเป็นได้ได้เสนอ ร่างพรบร่างของประชาชนขึ้นมานะครับ
ส่วนโรงงานเนี่ยไม่ไม่ได้มีตัวแทนที่อยู่ในกรรมาธิการโดยตรง
ซึ่งท่านประธานสรวุฒิของเราก็ได้พยายามที่จะแก้ปัญหานี้
โดยการเชิญตัวแทนโรงงานมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็แต่งตั้งให้เป็น
อนุกรรมการอีกสามท่านด้วยนะครับที่ในส่วนที่ผมเอ่อเกี่ยวข้องอยู่ด้วย
ในในฐานะรองประธานอนุกรรมการนะครับ ประเด็นปัญหาที่ตามมาก็คือว่า
โรงงานเนี่ยมี เอ่อ มีมี ความไม่ เอ่อ มีความไม่ไม่สะดวกใจกับการที่ มีกากอ้อยเพิ่มขึ้นมาเขียนขึ้นมาในกฎหมายด้วยนะฮะ
ทั้งที่ถ้าตีความแล้วเนี่ยมันก็รวมอยู่ในนั้นแล้วนะครับ
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยโรงงานก็ หยุดมาประชุมทั้ง อนุกรรมาธิการ
แล้วก็แล้วก็ ที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการด้วยนะครับ
ก็ทำให้ท่านประธานสรวุฒิ
ซึ่งซึ่ง ผมก็เห็นถึงความตั้งใจของท่าน
นะครับในการที่จะพยายาม หาทางออกปณีประนอมร่วมกันนะ
แล้วก็ท่านก็ได้ไปเจรจานอกรอบกับทางโรงงานด้วยส่วนหนึ่ง
ว่าจะพยายามโดย จะพยายามขอความร่วมมือกับทางโรงงาน
โดยการโดยการ ก็มาขอให้กรรมาธิการเนี่ย ตัดคำว่ากากอ้อยออกไปก่อน
เพราะว่าไหนเนี่ยมันก็รวม
คือถ้าเอามาคือถ้าตกลงกันได้เนี่ยมันก็สามารถเอามารวมคิดอยู่ดี
ไม่ว่าเรา จะจะมีคำว่ากากอ้อยอยู่ในนั้นหรือไม่

มันคือพูดถึงกากน้ำตาลและผลพลอยได้อื่น

ที่นำมาใช้ในการคำนวณระบบแบ่งปันผลประโยชน์นะครับ

อันนี้เนี่ยมันก็เป็นความพยายามที่อาจจะพยายามปณีประนอม

ผมก็ และกรรมาธิการอีกหลายท่านก็คงจะเสียใจนะฮะที่ที่
ที่อันนั้นไม่ได้ ผลของการเจรจา
ก็อาจจะไม่ได้เกิดมักผลเท่าไหร่นะฮะ
เดิมทางโรงงานกับทางชาวไล่เนี่ย

มีการตกลงกันด้วยวาจาว่าจะ

โดยทางโรงงานก็ขอให้ชาวไล่
ตัด กากอ้อยออกไป

ถ้าตัดตรงนี้ออกไปแล้วแล้วทำให้

เป็นไปอย่างราบลื่น โรงงานเข้ามามีส่วนร่วม
ก็อาจจะคิดว่าคุ้มเพราะว่า พวกเขายังไงก็จะต้องอยู่ร่วมกัน
แล้วก็เจรจาร่วมกันในในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลต่อไปนะฮะ
คือพรบเนี่ยต่อให้มีคำว่ากากอ้อยเนี่ย
มันก็ไม่ได้ทำให้ เกิดการแบ่งปันผลประโยชน์ทันที
แต่ว่าเขาต้องกลับไปเจรจากัน กันในกรรมการที่เป็นสามฝ่ายต่อไป
นะครับเพราะฉะนั้น ตัวแทนชาวไร่อ้อยนะรวมทั้ง อดีตผอ.กองทุน
หรืออดีตผอ สบนนะฮะหรือศูนย์บริหารเดิมเนี่ย
ก็ได้ได้พยายามปณีประนอมณจุดนี้นะครับว่าเพื่อจะให้ออกมาดีนะ
ซึ่งซึ่งผมผมก็มีความมั่นใจนะผมผมรู้จักหลายท่านเป็นอย่างดี
หลายท่านเคยทำวิจัยร่วมกับท่าน เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี
ผมผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า อันนี้เนี่ยไม่ได้มีนอกมีใน
หรือว่าไม่ได้เกิดจาก การที่ไม่เห็น ไม่เห็นใจหรือไม่เห็นประโยชน์ของชาวไร่
แล้วจริงๆแล้ว อันนี้เนี่ย ถึงแม้ผมผมจะพูดในตัวแทนในฐานะตัวแทนกรรมาธิการ
แต่ผมก็เรียนว่าถ้าให้ผมโหวตผมก็คงจะโหวตตามเสียงข้างน้อย
แล้วก็ อยากจะอาจจะอยากจะขอท่านอื่นท่านสสช่วยโหวตตามนั้นด้วย

เชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการท่านสรวุฒิครับ
ครับ กราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งครับ
ก็ขอเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับว่า
ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้แสดงความเห็น ในทิศทางที่ปกป้องพี่น้องประชาชน
ผมขอกลับเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่า ผมเองก็เป็นลูกชาวไร่ครับ
บ้านผมก็ปลูกอ้อย ดังนั้นสิ่งที่ผมคลุกคลีอยู่เนี่ย
ผมก็เห็นประโยชน์ของชาวไร่เป็นสำคัญ
แต่แม้กระนั้นเองผมเองก็ไม่ได้ทอดทิ้ง สิ่งที่มันเป็นขายันอยู่นะครับ
อุตสาหกรรมนี้ก็คือฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องในการระบบแบ่งปันผลประโยชน์นี้
ก็คือโรงงานครับ ถ้าขาดโรงงานอุตสาหกรรมนี้ก็ไปไม่ได้ครับ
เพราะเราตกลงกันไว้อย่างนั้น อย่างที่ท่านอาจารย์อำนวยและอาจารย์วิโรจน์ได้พูดถึงนะครับ
กฎหมายฉบับนี้ชาวไร่อ้อยรอมา สามสิบเจ็ด ปีครับ ตั้งแต่ปี สองเจ็ด
เราเองมีโอกาสปรับปรุงเพราะว่าเราถูกประเทศนะครับ
ผมเองขออนุญาตอย่างนี้นะครับเนื่องจากมีท่านผู้อภิปรายเนี่ย พูดถึงหลายประเด็น
ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์นะครับ ผมจะขออนุญาตตอบเป็นสามส่วนสั้นๆนะครับ
ก็คือเรื่องแรกหลักการในการพิจารณา ที่หลายคนบอกว่า พวกเรามีนอกมีในหรือไม่
พวกเราไม่ได้ใช้ความรอบคอบหรือไม่ พวกเราไปเจรจานอกรอบ มีคนมาล็อบบี้พวกเราหรือไม่
ผมขอกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า เราจะเขียนกฎหมายยังไงก็ได้ครับ
เพราะเราเป็นคนที่กำหนดทิศทางของประเทศผ่านมือเรา
กฎหมายจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับเสียงข้างมากนะครับในขณะเดียวกันก็เคารพเสียงข้างน้อย
แต่ผมถามว่าการเขียนกฎหมายเนี่ย เขียนดียังไงถ้าไม่ได้ใช้หลักอีกสองหลักมาเกี่ยวข้องเนี่ย
กฎหมายมันก็เดินไปไม่ได้ครับ หลักที่ว่านั้นก็คือประโยชน์สาธารณะ
บางทีการตีความกฎหมายมันไม่สามารถกำหนดถ้อยคำให้สละสลวย
กระชับพอที่จะสามารถดูแลทุกสิ่งทุกอย่างภายในภายใต้ภายใต้ข้อความที่จำกัด
ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องตีความเนี่ยเราก็ต้องตีความกฎหมาย
ที่เอาประโยชน์สาธารณะมาจับด้วย ในขณะเดียวกันเราพิจารณาสองส่วนนี้แล้ว
เราก็ขาดรัฐศาสตร์ไม่ได้ครับ รัฐศาสตร์ก็คือการบริหารจัดการความรู้สึก
การใช้ศิลปะในการพูดคุย ระบบที่เราดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อย
ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดฝ่ายโรงงานเขาน้อยใจตั้งแต่ต้น
ก็เราไม่สามารถทำให้ทุกอย่างสำเร็จได้ครับ เราก็มีโอกาสนะครับ
ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เรารับหลักการตั้งแต่ครั้งที่ เก้า
ครั้งที่สิบเอ็ดมาเนี่ยเป็นเวลาปีครึ่ง
กรรมธิการทุกคนก็ทำงานอย่างหนักครับผมเองปิดสมัยประชุมไปสามเดือน
ประชุมทุกอาทิตย์ครับ ประชุมเรื่องที่จะช่วยเหลืออุตสาหกรรมนี้
เช่นสินเชื่อเพื่อลดการเผาอ้อย ซึ่งปีนี้เนี่ยเรา
กำหนดไว้นะครับว่าจะไม่ให้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ปีนี้ ยี่สิบเจ็ด ครับ แต่ก็น่าเห็นใจเพราะว่าสถานการณ์โควิด
แล้วก็อ้อยล้มเยอะเนื่องจากบางพื้นที่มีมรสุมครับ
ผมขอกลับเรียนหลักการอีกหลักการหนึ่งนะครับในการพิจารณา
เราเองรู้ครับเราก็จะมุ่งประเด็นไปแต่ว่าโรงงานมันรวย
โรงงานเอาเปรียบพี่น้องประชาชนชาวไร่อ้อยก็ถูกกดขี่
เป็นความจริงส่วนหนึ่งครับ แต่ผมกราบเรียนครับว่า
ห้าสิบเจ็ด โรงงานน้ำตาลในประเทศไทย ที่รวมตัวกันเป็น สาม สมาคมนี้
รวมตัวกันก็ไม่ได้มีเอกภาพทั้งหมดหรอกครับ
เขาเองมีความแตกต่างทั้งเรื่องพื้นที่นะครับ
ความเก่าความเก่าความใหม่ของเครื่องจักรของโรงงานขนาดของทุน
ที่ทำให้ความสามารถในการแข่งขันนั้นแตกต่างกันไป
ยกตัวอย่างเช่นคนที่สามารถผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
จากกากอ้อยเนี่ยก็มีอยู่สิบกว่าโรงครับ
ที่สามารถป้อนเข้าแล้วก็มีการรับซื้อจาก อี แกต
แต่ว่าส่วนที่เหลือครับถ้าไม่ถูกเผาทิ้ง
เนี่ยครับเป็นตัวอย่างง่ายๆว่าบางส่วนเขาก็แตกต่างกันครับ
บางคนมีความสามารถไม่ได้เฉพาะในประเทศเหมือนที่ท่านเกียรติ
หรือว่าท่านอาจารย์กนกได้กรุณาพูดถึงนะครับ
และอีกหลายท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนาม
เขาไปไกลขนาดที่ว่าทำผลิตภัณฑ์ชีวภาพจากน้ำตาลจาก
เป็นพลาสติกจากตัวน้ำตาลก็มีครับ
ไปตั้งโรงงานตามต่างประเทศก็มีครับ
แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งวันใด ถ้าเกิดสมมุติเราไม่สามารถปกป้องทั้งหมด
เราจะเลือกปกป้องพี่น้องประชาชนบางส่วนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้
ผมก็คิดว่าไม่สมควรนะครับอย่างไรก็ตามครับ
ผมคำนึงถึงความห่วงใยของทุกท่าน
ในส่วนที่สองที่ผมกำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เป็นขั้นตอนว่าทำไมกรรมธิการส่วนเสียงส่วนใหญ่
เสียงข้างมากถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ครับ
ผมประชุมกันมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มาตราแรกจนถึงมาตราสุดท้าย
กากอ้อยถูกกำหนดไว้ในการประชุมตั้งแต่แรกครับ ผลพลอยได้ของโรงงานน้ำตาล
ที่เกิดจากการผลิตน้ำตาลทรายนั้น ทุกคนทราบดีครับว่ามันมันคืออะไรบ้าง
ทางตรงเนี่ยก็คือกากน้ำตาลครับโมลาส
เรื่องที่สองคือกากอ้อยหรือชานอ้อยที่หีบเสร็จแล้วก็เป็นกาก
อันที่สามคือกาดตะกันกรองนะครับที่อยู่ติดในเครื่องจักรที่ผลิตอ้อยหรือหีบอ้อย
อันแรกคือกากน้ำตาลซึ่งในพรบปีสองเจ็ดเนี่ย
ก็เราไม่เคยเอามาแบ่งนะครับเราก็มาแบ่งเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้
กากตะกันกองทุกคนก็เห็นตรงกันฝ่ายชาวไร่กับฝ่ายโรงงาน
และกรรมธิการก็บอกว่าไม่ควรเอามาแบ่งนะครับแบ่งอันนึงไม่แบ่งอันหนึ่ง
เถียงกันอยู่อันหนึ่งครับก็คือเรื่องกากอ้อยเนี่ยแหละครับ
เพราะว่ามันต่อให้เขียนเอาไว้ก็ไม่ได้เอามาแบ่งง่ายครับ
ความแตกต่างของปริมาณหรือว่าอะไรก็ตาม
ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ทาง วันนี้ สำนักงานอ้อยต้องทำต่อไป นะครับ
ผมกลับเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับว่า
ตลอดเวลาที่พิจารณา เราก็พูดคุยกันมาตลอด
เราก็ใส่กากอ้อยเข้าไปครับใส่กากน้ำตาลเข้าไป
ตัดกากตะกันกองออกไป
ท่านก็จะเห็นว่าเมื่อสามเดือนหรือสี่เดือนที่แล้วครับ
มีความคืบหน้าในทิศทางที่ดี
เพราะว่าฝั่งโรงงานเนี่ยจากที่เขาเรียกกันตรงๆว่าบอยคอต
ไม่ร่วมกันเจรจาหรือการพูดคุยใดเลย

ร่างของของฉบับที่มีประชาชนเป็นผู้เสนอ
ดังนั้นจะไม่มีกรรมธิการของฝั่งโรงงาน

ไม่ได้รับการยอมรับจากโดยรวมของอุตสาหกรรม
สิ่งที่ผมพยายามแก้ไขกับกรรมธิการก็คือ
ผมก็เชิญเขาเข้ามาตั้งแต่ต้นครับ

เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากรรมธิการโดยรวม

ผมก็ยืนหยัดนะครับว่า

ภายนอกแม้แต่ครั้งเดียว

แล้วก็บนพื้นฐานของข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ก่อนหน้านี้มีความคืบหน้าในทางที่ดีครับ

ว่าจะได้รายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวได้มากที่สุด
เท่าที่เป็นไปได้แค่ไหน
ดังนั้นราคาอ้อยปีนี้

ที่เป็นเกษตรกรไล่อ้อยได้ดีมากครับ

เพื่อจูงใจให้เกษตรกร

ให้โรงงาน ห้าสิบเจ็ด โรงนั้น
ก็จำเป็นครับที่จะต้องมีการประกันรายได้ครับ

คำนวณที่ ประสิทธิภาพ
หรืออัตราความหวานของน้ำตาลทราย

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพวกเราพิจารณาเนี่ย
เราก็บอกโอเคมันมีความคืบหน้า

มันต้องใช้รัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ

คนที่ไปเจรจากลับมาพูด
ว่าต้องใช้ความอดทนอย่างสูงมากครับ

แล้วต้องใช้ความเหน็ดเหนื่อยเสียสละทั้งเวลาแล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ
วันนี้จะไม่เป็นธรรมมากครับถ้าถูกตาหน้าว่ารับผลประโยชน์
เพราะฉะนั้นผมขอปกป้องนะครับพี่น้องที่ทำงานในกรรมาธิการกับผมนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าวันนั้นเราก็บอกกันครับว่าเราจะหาทางออกเรื่องนี้ยังไง
โรงงานก็บอกว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่เป็นธรรมกันมาหลายสิบปีเนี่ยมันมีอยู่ สี่ห้า เรื่องครับ
เรื่องแรกก็คือการคิดคำนวณค่าใช้จ่ายของกากน้ำตาลทรายที่กำหนดอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าบาทต่อตันนะครับ
เรื่องนี้ทางชาวไร้อ้อยก็อยากได้ครับ
เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องการอุดหนุนผู้ส่งออกซึ่งผมเอาปีที่แล้วแล้วกันนะครับ
ว่าน้ำตาลทรายที่ส่งออกเนี่ยประมาณ ห้า ล้านกระสอบ คูณกับ สาม บาทเข้าไป ปีนึงก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
เรื่องที่สามครับเป็นการคิดอัตราค่าขนส่งที่เป็นค่าใช้จ่ายของระบบเนี่ยจากโกดังไปท่าเรือนะครับ
ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ เรื่องที่สามครับ
เรื่องที่สี่คืออัตราการละลายน้ำตาลหรือการแปลงประสิทธิภาพจากน้ำตาลทรายไปเป็นไปไปเป็นทรายดิบไปเป็นน้ำตาลทรายขาว
จากปกติคิดกันอยู่ สามสิบสี่ เหรียญต่อตันนะครับ ก็กลายเป็น ห้าสิบ กว่า
ตรงนี้เรื่องที่สองและเรื่องที่สี่ทางโรงงานยอมรับครับการอุดหนุนผู้ส่งออก
เขาก็ยอมถอนครับว่าเขาเห็นด้วยว่าไม่เป็นธรรมกับพี่น้องชาวไร่อ้อย
ตรงนี้เราก็จะได้เงินมาเกือบ สองพัน ล้านต่อปีมาดูแลชาวไร่อ้อยครับ
ข้อสี่ครับที่เขาบอกว่าอัตราการแปลงสภาพน้ำตาลทรายเนี่ยมันคิดอย่างไม่เป็นธรรม
ผมเองก็ได้ประสานงานทางสอนอนะครับหรือสำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ย
ว่าคิดจากห้าสิบ ห้าสิบกว่าเหรียญต่อต่อตันเนี่ยมันไม่คุ้มมันไม่ดี
ต้องลดมาเพื่อให้สอดคล้องกับค่าเฉลี่ยของตลาดโลก
ซึ่งทางสอนอและโรงงานก็ยอมครับ ผมก็คิดว่าอันนั้นเป็น
ปัญหาต่อไปนะครับว่าเราจะทำมาค่าใช้จ่ายตรงนี้ผมก็คิดว่า
อีกหลายพันล้านครับที่จะได้เข้ามาในระบบ สิ่งที่ตรงนี้
จะไปสะท้อนก็คือไปสะท้อนเป็นรายได้ของชาวไร่อ้อยหรือ
เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในอนาคตนะครับแต่เสียดายครับว่า สาม
เดือนที่ปิดสมัยประชุมไป เรื่องนี้นะครับก็มีความเปลี่ยน
แปลงทั้งเรื่องสถานการณ์น้ำตาลทรายในตลาดโลกด้วยความไม่เป็น
อกภาพของตัว สมาคมหรือว่าโรงงานทั้งห้าสิบเจ็ดโรงความ
ไม่เป็นเอกภาพของพี่น้องชาวไร่อ้อยของพวกเราเอง ผมเห็น
ใจ ท่าน กรรมธิการที่เป็นชาวไร่นะครับ ว่าท่านเข้ามาพิจารณา
เนี่ยท่านก็มีโอกาสถูกตาหน้าว่าทำไมไปเห็นอกเห็นใจ
โรงงานมากกว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นเพื่อนร่วมชะตากรรม
ผมคิดว่าแท้จริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นแหละครับถ้าท่าน
เข้ามาพิจารณาในห้องกรรมธิการเนี่ยเห็นที่ไปที่มา
ท่านก็จะเห็นครับว่า สิ่งที่เราบอกว่า ถ้าเกิดสมมุติเรา
ไม่ตกลงกับเขา เราก็ทำได้ครับเราก็ยืนหยัดครับ เราก็
บอกว่าเราจะเอาอย่างนั้นเราจะเอาอย่างนี้เขียนได้หมดครับ
ทำได้หมด แต่เวลาไปเอาจริงมันทำไม่ได้ครับ เพราะว่า
ปัญหานี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดครับมันเกิดมาหลายสิบปี
แล้วก็ทุกปีก็มีปัญหาครับเพราะว่าโรงงานจะบอกว่า
ไม่เป็นเอกภาพแต่เขาก็เหนียวแน่นมากกว่าทางฝั่ง
ชาวไร่อ้อย ฝั่งข้าราชการที่มีหน้าที่ในการดูแลประสาน
ประโยชน์ทำให้สมดุล ผมก็คิดว่าบางทีก็ขึ้นอยู่ความ
สามารถขึ้นอยู่ความตั้งใจของคนเหล่านั้นด้วยแต่ละปี
แต่ละปีก็เปลี่ยนคนไปนะครับซึ่งผมก็คิดว่าขอละไว้
ในฐานที่ทุกทุกคนเข้าใจ แต่ท้ายที่สุดครับมาในถึงใน
ส่วนที่สามผมเองคงไม่รบกวนเวลาของท่านสมาชิกผู้
ทรงเกียรติไปมากกว่านี้นะครับผมเองก็จะขอว่าครับว่า
เมื่อเราพูดถึงการพูดคุยตลอดมา ถ้าสมมุติว่ามัน
ไม่คืบหน้าสิ่งหนึ่งที่เราต้องยึดจับไว้ให้ได้ก็คือ
เรากลับไปความตั้งใจเดิมของกรรมธิการทุกคนนะครับตั้ง
แต่แรก ก็คือเราจะบรรจุกากอ้อยและกากน้ำตาลไว้ใน
ร่างพรบฉบับนี้นะครับผมเองก็จะขออย่างนี้
ครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านสมาชิกที่อยู่ในกรรมาธิการ
เนี่ยอีกสักสองท่านได้ช่วยอภิปรายแล้วผมจะสรุปอีก

ครับกับเรียนท่านประธาน ผมบุญถิ่นโคศิรินะครับ
กรรมาธิการ กราบเรียนท่านประธานว่า ผมอยู่ในอุตสาหกรรม
น้ำตาลทรายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่
เริ่มระบบอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย ตั้งแต่ไม่ยัง
ไม่มีพรบอ้อยปีสองเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้ร่วม กับ
ราชการ โรงงานชาวไร่อ้อย นะครับ พัฒนาอุตสาหกรรมอ้อย
น้ำตาลทรายให้เจริญเติบโตมาด้วยกัน ภายใต้ระบบแบ่ง
ปันผลประโยชน์ ผมเข้ามาปีแรก ประเทศไทยมีอ้อยเพียง
ยี่สิบสาม ล้านตัน เมื่อนำระบบเข้ามาใช้นะครับ การทะเลาะ
เบาะแว้งการโต้แย้งระหว่างโรงงานกับชาวไร่ลดลง ระบบมี
เสถียรภาพมากขึ้น ชาวไร่อ้อยก็ปลูกอ้อยมากขึ้น จนอ้อย
เราไปถึงร้อยสามสิบห้าล้านตันอ้อย เรามีความแข็งแรงมาก
นะครับภายใต้ ระบบแบ่งปันผลประโยชน์โรงงานก็เติบโต
ขึ้นเป็นลำดับ อ้อยก็ขยายจากภาคกลาง ภาคตะวันออกไป
ภาคอีสาน วันนี้อ้อยภาคอีสานมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่ากฎหมายที่เรา
ร่วมทำกันมา อาจารย์อำนวยทำมา แล้วก็รัฐบาลหลายหลาย
รัฐบาลต้องขอขอบคุณหมดครับ นะครับท่านนายกชวนก็
ต้องขอบคุณ ท่านนายกสมัครท่านทักษิณก็ต้องขอขอบคุณ
รัฐบาลคอสชก็เคยช่วยอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำ
นะครับให้กองทุนมีเงินมาสนับสนุนแล้วก็รักษา
เสถียรภาพของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย สิ่งที่
ต้องปรับเปลี่ยนนะครับกฎหมายฉบับนี้ แล้วก็บางประการ
ในการบริหารจัดการที่เป็นอุปสรรคเราก็ต้องแก้ไขให้มัน
ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนว่ากฎหมาย
ฉบับนี้ที่เราทำเนี่ย เป็นกฎหมายที่ดีกว่าปีสอง
พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับอะไรที่เป็นปัญหาเราขจัด
ออกไป อะไรที่เป็นปัญหากับ ดับเบิลยู ที โอ เราขจัดออกไป
อะไรที่เป็นผลประโยชน์ ชาวไร่อ้อยที่ไม่เคยได้เอามา
พูดกัน นะครับก็เรียนว่า ทุกคนก็ทำกันเต็มที่ นะครับ
ท่านประธานสรวุฒิตัญชาดา นะครับหลายหลายคน นะครับ
ท่านสิริกัญญาได้พิจารณาทำงานร่วมกันนะครับอย่างน้อย
น้อยเนี่ยผมคิดว่าทุกท่านมีความจริงใจมีความตั้งใจ
ที่จะให้อุตสาหกรรมนี้ดีขึ้น แล้วก็ให้พี่น้องชาวไร่
ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับแต่ผมเรียนอย่างหนึ่งนะครับว่า
อุตสาหกรรมฉบับนี้ กฎหมายฉบับนี้
มันมีโรงงานน้ำตาลอยู่ด้วย ผลประโยชน์ทุกอย่างนะครับ
ที่ได้มาเนี่ยมันมีการเจรจา
มันมีข้อตกลงนะครับระหว่างชาวไร่และโรงงาน
มันมีการออกเป็นกฎระเบียบ ของอ้อยน้ำตาลทราย
เราก็พยายามจะขจัด สิ่งต่างๆที่เจรจากันไม่ได้
ให้มาอยู่บนโต๊ะ แล้วก็คุยกัน อย่างที่ท่านประธานสรวุฒิได้พูดถึง
ค่าขนส่ง ทำไมชาวไร่ต้องรับด้วย
กากน้ำตาลทำไมถึงมีปีฐาน นะครับ
ภายใต้กติกาที่เราต้องทำให้มันสอดคล้องกับการค้าระหว่างประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มคุยกัน กฎหมายที่เสนอมา
ผมก็มีส่วนร่วมกับชาวไร่อ้อยเขียนกฎหมายฉบับนี้มาด้วย
เหมือนท่านสิริกัญญาได้พูดว่าทุกฉบับที่เข้ามา
นะครับกากน้ำตาลเป็นผลพลอยได้ทั้งนั้นนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้
เราก็พยายามที่จะให้มันเดินไปได้ด้วยกัน
ชาวไร่อ้อยได้ฝ่ายเดียว โรงงานก็คงอยู่ไม่ได้
ตรงไหนล่ะครับที่มันเหมาะสม ตรงไหนที่มันควรจะเป็น
เราก็ตั้งคณะทำงานเจรจากันต้องยอมรับเจรจากัน
ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะครับสุดท้ายก็เหมือนจะตกลงกันได้
พอเหมือนตรงกันได้เนี่ยเราเออ ชาวไร่อ้อยเนี่ยถ้าสามสี่ประเด็นที่ท่านประธานพูดถึงเนี่ย
มันมีรายได้พอสมควรนะครับ มันอาจจะได้มากกว่ากากอ้อย
เพราะกากอ้อยเป็นไงครับ กากอ้อยเนี่ย หลายโรงงานก็บอกว่า
มันอยู่ในต้นทุนของโรงงาน ระบบเจ็ดสิบสามสิบที่เราพูดกันที่อาจารย์หน่วยพูดถึงเนี่ย
กากอ้อยเอาไปเผา เป็นพลังงาน ผลิตน้ำตาล
เพราะฉะนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีกากอ้อยอยู่แล้ว
ถ้าเขาหักตรงนี้ออกไปเนี่ยมันจะเหลือกี่บาท
เราดูหมดนะครับเราเชิญนักวิชาการมานะครับว่า
กากอ้อยเอาไปทำไฟฟ้าเท่าไหร่ใช้ในโรงงานเท่าไหร่ขายเท่าไหร่

การที่ได้กากอ้อยมาเนี่ยเราไม่สามารถจะเอาทั้งหมด
มาคิดให้กับชาวไร่อ้อยได้เพราะบางส่วนมันเป็นต้นทุนของโรงงาน
เพราะฉะนั้นเมื่อโรงงานตกลงที่จะทำบันทึกข้อตกลงกับเราเนี่ย
หนึ่งเอาเงินเข้ากองทุนอ้อย เราเคยได้ห้าบาท
เราจะเริ่มที่สองบาทสามบาทสี่บาทเอาเข้ามา
เป็นหลักประกันราคาอ้อย เราตกลงอย่างนั้น
ค่าใช้จ่ายที่ชาวไร่แบกอยู่เราจะยกออกให้หมดนะครับ
เพื่อให้ชาวอ้อยมีแรงที่จะปลูกอ้อย แต่เห็นว่าสองสามปีที่ผ่านมา
อ้อยลดลงมากครับ เหลือหกสิบหกล้านตันอ้อยนะครับ
จากเจริญรุ่งเรือง สามสิบห้า ล้านตันอ้อย เหลือ หกสิบหก ล้านตันอ้อย
โรงงานก็อยู่ไม่ได้ ชาวไร่อ้อยก็เลิก
อุตสาหกรรมมันจะล่มสลายเลยครับ โรงงานก็ยื่นมือมาขอเจรจานะครับว่า
จะประกันราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ที่ราคาเฉลี่ย
แล้วยังจะเอาเงินเข้ากองทุนอีกนะครับเป็นหลักประกันให้กับ
ให้กับชาวไร่อ้อย ภายใต้บันทึกข้อตกลง
ขอให้ชาวไร่อ้อยนะครับถอนกฎหมายฉบับนี้
ผมบอกชาวไร่ถอนฝ่ายเดียวเนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จหรอก
เพราะทุกท่านเสนอหมดนะครับ กรรมาธิการพิจารณาเนี่ย
หกเจ็ดฉบับแปดฉบับเนี่ยมีกากอ้อยอยู่ในนั้นหมด
แต่ถ้าเราก็ทำเพื่อความร่วมมือกัน
ระหว่างโรงงานกับชาวไร่อยู่ด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราคุยกันอย่างนี้เราก็ดำเนินการอย่างนี้
แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยผมหาลือกับท่านชาดาว่า
เราควรจะเสนอในกรรมธิการเราเนี่ย
ควรจะเสนอแปรยติไว้ด้วย ถ้าเรื่องนี้ไม่สำเร็จ
เราก็มาพูดในสภาได้ เพราะทุกคนในสภาจะเป็นคนตัดสินใจ
วันนี้เราดำเนินการไปแล้วครับไม่สำเร็จครับ
อย่างที่ท่านประธานได้เรียนให้ทราบเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ผมก็เรียนว่า ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับสภาผู้แทนราษฎร
ท่านจะให้มีกากอ้อย หรือไม่มีกากอ้อย
แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้ามีคนที่ทำหน้าที่ต่อคือกระทรวงอุตสาหกรรม
คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เขียนกากอ้อยเอาไว้เนี่ย
มันเอามาเป็นเงินไม่ได้ มันต้องไปออกระเบียบ
ออกกติกาพินามูลค่านะครับส่วนเพิ่มส่วนต่าง
แล้วเหลือเท่าไหร่ถึงจะมาเป็นราคาอ้อยได้

ถ้าตกลงกันได้สี่ข้อ มันจะได้เงินมากกว่ากากอ้อย
ชาวไร่อ้อยก็เลยบอกเอางั้นเอาข้อตกลงนี่แหละ
กากอ้อยเนี่ยมันมีอยู่ในพรบอยู่แล้ว
ถ้าโรงงานเบี้ยวเราก็ส่งกฤษฎีกาตีความ ว่าผลพลอยได้อื่นนอกจากกากน้ำตาล
มันมีกากอ้อยมีขี้หม้อกองมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เพราะฉะนั้นผมยืนยันว่า ทุกท่านอาจารย์วิโรธ
ท่านชาดาสสทุกคนที่ทำงานร่วมกัน
ทำงานด้วยความซื่อสัตว์สุจริต แล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมอย่างยิ่ง
ในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนชี้แจงทุกท่านครับผม
เชิญท่านชาดาครับ เรียนท่านประธานที่เคารพครับ
วันนี้ผมเองเป็นพระเอกครับเพราะว่าผมเป็นผู้แปรยติเสียงข้างน้อย
นะครับแต่ผมรับไม่ได้กับความเป็นพระเอกอันนี้
เพราะความเป็นจริงเนี่ยนะครับที่ไม่เอากากอ้อยเนี่ย
ก็มาจากผมนี่แหละครับ เพราะอะไรครับ
ถ้าไปคิดให้จริงแล้วตามที่หลายท่านได้พูดไป
มันเป็นเงินไม่เท่าไหร่ครับแต่ในระบบอุตสาหกรรม
มันมีเรื่องละลายน้ำตาลนะครับ
แล้วอย่างกากโมลาดเนี่ยเราก็ขอเขาว่าจากเจ็ดร้อย
ให้เหลือสักสองร้อยบาทได้ไหม นะครับ
ผมก็เป็นคนเสนอในที่ประชุมนะครับกรรมาธิการก็ทราบว่า
ผมเองไม่ได้อยากได้หรอกกากอ้อยอะ
เราคิดกันแต่ผ่านผ่านแต่ในระบบเนี่ยซึ่งมันอยู่นอกกฎหมายเนี่ย
มันสามารถทำเงินได้เป็นหมื่นล้านถ้าเราเอามาได้
ค่าขนส่งนะครับค่าอุดหนุนส่งออก
ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแต่ชาวไล่ต้องรับผิดชอบ
นะครับและค่าละลายน้ำตาล ค่าละลายน้ำตาลเนี่ยสี่ล้านตัน
ตันละห้าสิบกว่าเหรียญนะครับตันละห้าสิบกว่าเหรียญเป็นเงินเท่าไหร่
จาก ยี่สิบ กว่าล้านตันเพิ่มมาเป็นห้ามามาเป็นเอ่อห้าสิบ ห้าสิบสามเหรียญ
เป็นเงินอีกมากมายผมบอกว่าพวกนี้
มันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่มันไม่ได้อยู่ในกฎหมาย
ก็เลยต้องมีการเจรจากับโรงงาน ผมเป็นหัวหน้าคณะเจรจา
แล้วผมก็เป็นคนเสนอเองว่าพันสองเพราะคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
หลังจากคุยกันจะจบแล้วผมยังบอกเลยว่า
นี่เป็นเรื่องของชาวไร่อ้อยนะครับถ้าเป็นเรื่องของชาดา
เจรจาล้มไปนานแล้วครับ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ
ทุกคนทำงานด้วยความเสียสละจริงแต่มาฟังวันนี้หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ผมก็อยากให้เข้าใจเสียใหม่ นะครับว่า คณะกรรมแล้วเราก็ยังคุยกันว่า
ผมเนี่ยคือตัวแทนของคณะกรรมาธิการส่วนใหญ่ที่ผมแปรยติไว้ถ้าการเจรจาไม่สำเร็จ
เราก็จะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาในมติวิบรัฐบาลก็ตกลงว่า
จะเห็นกับเสียงข้างน้อยครับ เราทำงานเนี่ยเราเราพยายามให้อุตสาหกรรมมันอยู่ได้
เพราะว่าโรงงานเขาหวงมากกากอ้อยเลยนะครับเพราะเขาบอกว่าสมัยทิ้ง
ไม่มีใครพูดถึงแต่ตอนนี้เขาต้องลงทุนเราก็เห็นใจเขา
แต่ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องกระจอกมากกากอ้อยเนี่ย
ถ้าเราไปได้เรื่องนอกระบบมาเนี่ยมันมากมายกว่า
ก็พยายามทำพูดคุยกัน คุณปรเมศมาจาก ในส่วนของกรรมาธิการนะครับ
ในส่วนของชาวไร่ ไม่ยอมอย่างเดียวครับจะเอากากอ้อยอย่างเดียว
ต้องอธิบายทำความเข้าใจกันว่าผมก็ชี้แจงท่านประธานก็ชี้แจงนะครับ
ผมก็ทำอ้อยครับ จากสองร้อยไร่ปัจจุบันเหลือยี่สิบไร่ครับ
ทำเพราะเป็นนายกสมาคมชาวไร่อ้อยถ้าไม่ทำมันผิดกฎหมาย
ผมเรียนว่ารู้ซึ้งถึงปัญหาค่าขนส่งชาวไร่
แล้วมันยังมีอีกหลายอย่างครับท่าน ที่ท่านพูดว่าจะให้ทำไงให้เพื่อชาวไร่
ไม่ถึงชาวไร่ครับ ที่เราพูดกันเนี่ยยังไงก็ไม่ถึงครับ
เพราะมันยังมีระบบหัวหน้าโคต้ายังมีผู้ค้าอ้อย
โรงงานในประเทศไทยมีโรงงานที่จังหวัดอุทัยธานี
จังหวัดเดียวที่ไม่มีหัวหน้าโควต้า
โดยให้ชาวไล่เป็นผู้นำอ้อยเข้าโรงงานเอง
เพราะชื่อใครเข้าโรงงานผู้นั้นจะได้รับเงินผลประโยชน์
ไม่ว่าจะเป็นเงินตามเป็นเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
แต่ชาวไร่เนี่ยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปไม่ได้เป็นผู้นำอ้อยเข้าโรงงานเอง
อุทัยธานีมีแต่ระบบหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าโคต้าไม่มี
เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเป็นเจ้าของโคต้าเอง
แต่ระบบโคต้ามันกำหนดอยู่ในกฎหมายมีมานานแล้วนะครับ
เดี๋ยวในในมาตราต่อไปเรื่องเงินตาม
ผมก็แปลไว้ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เงินกลับไปสู่ชาวไร่โดยตรง
เงินตามเนี่ยเป็นเงินที่หลังจากที่ไปค้าขายน้ำตาลระดับโลก
เหลือกำไรเท่าไหร่ก็จะหักเข้ากองทุนส่วนหนึ่ง
แล้วคืนให้พี่น้องชาวไร่อ้อยแต่ในอดีตมาพี่น้องชาวไร่อ้อยไม่ได้
ได้แก่หัวหน้าโควต้ากับพ่อค้าอ้อย ผมก็แปรยติว่าให้จ่ายกับชาวไร่อ้อยโดยตรง
ท่านครับในเรื่องของอ้อยเนี่ยมันยังมีอะไรซับซ้อนอีกมากมายจริงๆนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่เพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่อ้อย
ผมเองวันนี้ผมก็ฟังสมาชิกผมเข้าใจครับท่านก็เป็นห่วงชาวไร่อ้อย
แต่สิ่งที่คณะกรรมธิการส่วนใหญ่ทำท่านประธานทำมันเป็นเรื่องที่เสียสละพอสมควร
ผมเองเป็นคนเสนอเรื่องพันสองขึ้นมาเพราะมันคุยไม่รู้เรื่อง
ผมหลังจากคุยกันทำท่าจะรู้เรื่องผมจะบอกว่าผมเนี่ยนักเลงบ้านนอก
นึกว่าจะได้คุยกับนักธุรกิจระดับเจ้าของโรงงานคุยกันต่อรองทีละข้อทีละข้อ
ไม่ใช่เลยเขาพูดคำเดียวว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วก็ไม่เอา
กว่าจะคุยกันได้กว่าจะทำให้พนันได้ก็ใช้เวลาพอสมควรใช้ความอดกั้น
ผมเนี่ยนั่ง ฟังเด็กบางคนพูดเนี่ยก็ยัง ดาใจเย็นๆดาใจเย็นๆ
นี่คือสิ่งที่แต่วันนี้ผมเป็นพระเอกครับ แต่ผมสงสารประธานผมและกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่
ที่ร่วมกันทำงานนะครับผมก็อยากจะชี้แจงความเป็นจริงให้กับ ท่านสมาชิกทุกท่านได้ทราบว่า
ความเป็นห่วงของท่านผมเข้าใจครับแต่ไม่มีใครหรอกครับในคณะกรรมธิการชุดนี้
ที่จะไปได้ผลประโยชน์หรือจะไปเห็นกับ สิ่งต่างซึ่งไม่ใช่ผลประโยชน์ของชาวไร่อ้อย
ผมเรียนด้วยความเคารพครับนี่คือความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงที่อยากจะบอกให้พี่น้อง
เราได้รับรู้ว่าเราต่อสู้กันมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนครับก็เรียนด้วยความเคารพครับ

ครับเนื่องจาก ร่าง พระราชบัญญัติ อ้อยและน้ำตาลที่กรรมาธิการวิสามัญเสนอมา
ในมาตราสองเนี่ย กรรมาธิการวิสามัญได้ไปเพิ่ม มาตราสองทับหนึ่ง
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในความหมายของคำว่าน้ำตาล
และในความหมายของนั้นตามนั้นก็ไปพูดถึงผลพลอยได้
ซึ่งก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ก็มีผู้สงวนคำแปล ผู้ขอสงวนความเห็น
ก็ต้องการและสมาชิกอีกหลายท่านต้องการให้
ความหมายของผลพลอยได้เนี่ยให้มันชัดเจน
ซึ่งตอนนี้ สมาชิกส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่า
ไอ้คำว่าผลพลอยได้เนี่ยมันยังไม่ชัดเจน
เพราะว่าไปคำนิยามในที่เพิ่มในมาตราสองทับหนึ่ง
มีน้ำตาลแล้วไปพูดถึงผลพลอยได้
ดังนั้นผมว่าความเห็นยังต่างกันนิดนึง
ในกลุ่มที่สงวนคำแปล สงวนความเห็น

ข้อความเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วครับ
ใกล้เคียงกันละเพียงแต่ว่าต่างกันนิดหน่อย

อย่างนั้นให้ประธานกรรมธิการไปเจรจานะครับ
ยังไม่โหวตหรอกครับลองไปเจรจาเพื่อผลประโยชน์เนี่ยให้ตก
สูงสุดแก่ ประชาชนแก่ชาวไร่นะครับ

วันนี้ปิดประชุมก่อนนะครับเลื่อนไปคราวต่อไปครับ